แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์
ท่านผู้ชมครับแปดสิบกว่าวันนะครับคดีน้องชมพู่ยังรอบทสรุปอยู่นะฮะ
เป็นการสรุปคดีเป็นการคลี่คลายคดีอย่างเป็นทางการจากทางตำรวจนะ
แต่ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะไปหมดนะครับ
จากการรอผลคดีว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กหญิงวัยสามขวบคนนี้ที่บ้านกอกที่มุกดาหารเนี่ย
ความเคลื่อนไหวทั้งในครอบครัวเองนะครับหรือว่าสิ่งที่เราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเออภาพแบบนี้มันจะเกิดขึ้นนะ
แปดสิบกว่าวันเนี่ยอย่างบ้านลุงพลเนี่ยลุงเขยน้องชมพู่นะครับ ที่ คุณแม่น้องชมพู่เองก็สงสัย
สงสัยลุงเขยน้องชมพู่ว่าเออช่วงเวลาสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ลูกสาวเขาหายไป มีช่วงหนึ่ง ยังตอบไม่ได้ชัดเจนว่าไปไหนอะไรยังไงนะครับ
วันนี้หนึ่งในคนที่ให้กำลังใจลุงพลมาตลอดก็คือหมอปลา หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาที่บ้านลุงพลใช่ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีภาพเอามาเลยนะฮะภาพหมอปลามาที่บ้านลุงพลเนี่ยนะครับ ให้ดูตรงนี้หน่อยหนึ่งก่อนนะฮะ
หมอปลาเนี่ยบอกมาหลายวันแล้ว ตั้งแต่บอกว่า ผมเนี่ยแหละ เป็นคนแนะนำลุงพลให้ปักธูปกลับหัว
วันที่ไปสาบานร่วมกันในหมู่ครอบครัวของน้องชมพู่เนี่ยว่าไม่มีใครทำร้ายน้องชมพู่ จะได้ให้ทำให้คำสาบานเนี่ยมันขลังขึ้น
ค่ะบอกว่าปักทูบกลับหัวก็เหมือนกับว่าจะให้สิ่งไม่ดีเนี่ยมันย้อนกลับคืนไป ถึงตัวคนร้ายที่ก่อเหตุทำอะไรไม่ดีกับน้องชมพู่ ครับ
วันนั้นคนในหมู่บ้านกกอกถึงขั้นไม่สบายใจ บอกคุณจะปักธูปกลับหัวที่ไหนก็ได้ แต่ไปแนะนำให้ปักธูปกลับหัวกันต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดถ้ำภูผาแอกที่ชาวบ้านเคารพศรัทธาเนี่ยอันนี้ไม่ได้ ค่ะ
ใช่ชาวบ้านเขาก็เลยมาหารือร่วมกันเป็นร้อยกว่าคนนะคะเขาก็ไม่ค่อยพอใจเพราะเหมือนกับว่าเป็นการลบหลู่แต่ลุงพลก็ไปขอขมาแล้วที่วัดถ้ำภูผาแอกในประเด็นนี้
วันนี้หมอปลาก็มาเหมือนเดิมนะครับบอกว่าก็ตั้งใจมานั่นแหละ
ก็ไม่ใช่ว่าจะมาให้มีเรื่องมีราวบาดหมางอะไรกับใครในหมู่บ้านหรอก
ขนข้าวขนของทำกับข้าวอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ให้นะครับ
แต่ระหว่างที่หมอปลามาอยู่ที่บ้านลุงพลเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
คนก็มาเยอะแยะไปหมดนะนะบ้านลุงพลอยู่ริมถนนพอดีด้วย
เดี๋ยวนี้ต้องกางเต็นต์แล้วนะใช่คนไปกันเยอะไปทุกวันค่ะจากหลากหลายพื้นที่
เขาบอกว่าเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมนะมาที่บ้านลุงพลเหมือนกัน
พอเจอหมอปลาเนี่ย เดินมาเลยฮะผู้หญิงคนนี้เดินไปต่อว่าหมอปลาเลยนี่
บอกคุณทำได้ยังไงเรื่องแนะนำให้ปักทูบกลับหัวเนี่ยคุณทำ
ได้ยังไงเดี๋ยวฟังครับ
ปลากับผู้หญิงคุณห้ามถ่าย ถ้าใครเอาถ่ายฉันจะ ไม่ไม่ ถ่ายถ่ายแต่ขอออกแต่ถ่าย ให้ถ่ายแต่พี่จะคือไม่ให้ออกข่าว แต่เราถ่าย คือเขา ถ่ายผม ไม่แต่คุณก็ต้องให้เขาถ่ายด้วยดิ
ชีวิตกันไงก็คุณบอกว่าเป็นบอกคุณ
ว่าคุณเป็นสาวซีอยากเจอของดีไง ไม่ไม่ที่ของ ไม่ไม่เป็นไร ของดีอะไร ไม่รู้รู้จักกัน ไม่รู้ไม่รู้
หน้าผมอะ จะจะกล้าแต่ให้เกิดเหตุก่อนแล้วเราจะกลับ

กันอีกรอบหนึ่งถ้ามันเกิดเหตุระหว่างคนสองคนนี้แล้วเราจะกลับบ้าน อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูไม่เป็นไรไม่เป็นไร แค่นั้น เออไม่พี่ไม่เป็นไร เกิดเหตุอะไรผมมาหา ยายอุ่นเนี่ย ผมไม่ได้มาหา คุณ ไปเช็คสุขภาพร่างกายมั่งไป แล้วไปเช็คสุขภาพร่างกายมั่งถ่ายไปเลย คนกลัวอะไรอะ เออ เออเออ คุณไปเรียบเรียงกับพูดใหม่นะ ให้สมองคุณจูน ก่อนนะ ไปไปไป โอ้ท่านแน่มากจำไว้เลย ถ่ายเลยอย่างนั้นเอามาถ่ายใหม่ ขอไปนั่นกันเลยว่า เพื่อไม่ไม่ พี่ไม่ใช่ไม่ใช่ จูนแล้ว
ก็คือคุณบอกว่าเพื่อว่าความยุติธรรมของลุงพลแล้วก็กลับเพื่อที่จะให้คืน
แต่อย่าลืมว่าคุณปักลงพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของบ้านของเมืองสมมุติวันหนึ่งเนี่ย
มีคนไปเตะกันต่อฆ่ากันจะเอามืดจะมีด อะไรอะเตะต่ออะไร
อันนี้สมมุติให้ฟัง มันไม่สมมุติก็ต้องพูดเหตุการณ์ปัจจุบัน
นี่ไงก็ปัจจุบันว่าคุณทำแบบนั้นไม่ถูกต้องถ้าคุณบอกเขาปักลงดิน
คุณต้องไปบอกเขาปักข้างนอกการที่จะเอาคืนหรือจะทำคืนค่ะ
พี่คุณเอากฎหมายคนไหนมาคิดอะคุณอย่าเอาความคิดคุณอะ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
ผมผมไม่ให้ราคาคุณเลยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าคุณมีหน้าที่ปฏิบัติ
ทำอะไรของคุณไม่รู้นะนะ แต่วันนี้ที่มาบอกกันก็คือว่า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
เห็นเดี๋ยวจะเห็นว่าใครจะหายนะอะไร อ๋อ ผมบอกนะ ตรงนี้ไม่มีคำว่าหายนะหรอก มันมีแต่หมู่บ้านเนี้ย จะดีขึ้น ดีขึ้น อ๋อ ผมเหรอ เอ่อผม ทุกปักด้านเนี่ยนะ ไม่ไม่ เราพูด ไม่ไม่เราไม่ได้พูดถึงหมู่บ้าน เราพูดตัวเธอกับฉัน ถ้าฉันพูดว่าเธอไม่ถูกหรืออะไร ค่อยว่ากัน แต่ อ๋อ อีกสามเดือนผมดูได้เลยว่า
คุณต้องไปรักษาความดันกับเบาหวานครับ โอเคนะครับ โอ้คอยดูโอเค
นะครับ ความดันฉันมันมีอยู่แล้วแต่โอเคนะ
กูไม่ได้ว่ามีอะไรกันที่ดีไม่ไม่พี่ไม่ได้บอกว่า
ไม่ใช่พูดไม่ใช่แต่ว่าพูดถึงว่า ขอโทษขอโทษ
เออพี่ก็ตรงเหมือนกัน คุณมีอะไรผมไม่เอาคุณ

นี่เป็นหนึ่งในบรรยากาศในพื้นที่วันนี้นะ
ท่านผู้ชมครับ คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ได้คุยกับผู้หญิงคนนี้นะครับที่เธอบอกว่าเธอเป็นนักปฏิบัติธรรมนะ
เราก็อยากจะถามนั่นแหละว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
หมอปลามาที่พื้นที่บ้านกกอกวันนี้เนี่ย
พอเจอหมอปลาก็เป็นภาพอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยแหละครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นนักปฏิบัติธรรมที่ยังรู้ได้
อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะฮะ
เธอบอกว่าเธอยังรู้ได้แล้วเธอเห็นด้วยว่าอีกสามเดือนต่อจากนี้ไป
หมอปลามือปราบสัมภเวษีจะโดนสิ่งที่มองไม่เห็นมาจัดการ
แต่ไม่ใช่เพราะเรื่องที่หมอปลาไปแนะนำลุงพลให้ปากทูบกลับหัว
เรื่องนั้นน่ะเป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่หลักเป็นเพราะหมอปลาเคยทำไว้หลายอย่าง
โดยเฉพาะเรื่องการทุบสารพระภูมิถือว่าไม่เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เขาไม่หมอปลานี่เลย แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขากำลังตาม แล้ววิญญาณที่มันไปถีบเขาตลาดน่ะเขากำลังเหยียบมันอยู่ตอนนี้นะ เพราะเนื่องจากว่าลบหลู่เขา
พี่ก็ว่าพี่แน่พอสมควรคนนึง

ไม่พูดเพราะว่าดูเอา
เนนเอ มันบอกว่าโมคะ
ใช่คำว่าโมคะกับไม่นั้นก็ไม่ต่างกัน

พระท่านเป็นผู้ให้พระเป็นผู้ปฏิบัติศีล
ท่านจะไม่ให้คนทำร้ายคน
ส่วนหมอปลาบอกกับผู้หญิงคนนี้ยังไง

เขารู้ข่าวว่าหมอปลาจะมาบ้านลุงพลวันนี้

มีบรรยากาศอีกความรู้สึกหนึ่งเลยนะคะ

เขาดีใจที่หมอปลาไปที่บ้านลุงพลน่ะนะ
คือจริงแล้วคนไปให้กำลังใจลุงพลเยอะ

วันนี้คนที่เขารู้ข่าวว่าหมอปลาจะไปที่บ้านลุงพล

ไปที่บ้านลุงพลไปให้กำลังใจลุงพล
แล้วก็ไปรอต้อนรับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
หมอปลาเนี่ยมีทีมงานไปสิบกว่าคน

ลุงพล ผมมาบ้านตอนเนี้ย

ลุงพลประมาณเดือนที่แล้วผมมามันไม่ใช่แบบนี้นะ

เพราะว่าผมก็ไม่อยู่บ้านสองวันกลับมา

ถ้าเจอแบบบ้านคราวที่แล้วไม่ต้องนอนเลยนะ

ติดกล้องพอดิกล้องใช้ไฟนิดเดียว

เพราะว่าขอใช้เขาขอใช้กับเขา
มันเปลี่ยนไปเยอะเลยมันเปลี่ยนไปเยอะเลย
ไปทำอะไรมาเนี่ยไปเอาเงินใครเข้ามาหรือเปล่า

นี่นะคะหมอปลาถึงขั้นโอ้โหบ้านลุงพล
คราวที่แล้วที่หมอปลาลงพื้นที่มากับครั้งนี้มันต่างกันมากเลยนะ
ครั้งที่แล้วบ้านลุงพลยังมีแค่แบบเหมือนเป็นผ้ามาขึงแทนผนังบ้าน
แต่คราวนี้บ้านเกือบเสร็จเกือบเสร็จสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ลุงพลบอกกับหมอปลาว่าคือทั้งหมดเป็นความใจดีของคนที่ติดตามข่าวคดีน้องชมพู่
แล้วก็ส่งความช่วยเหลือไปยืนยันว่าไม่เคยไปร้องขอหรือเปิดบัญชีรับบริจาคอะไรเลยนะคะ
หมอปลาก็เดินดูรอบบ้านนะคะ แล้วก็ขอเข้าห้องน้ำ ครับอ่า
แต่พอขอเข้าห้องน้ำปรากฏว่ายังไงเดี๋ยวลองดูจังหวะที่ขอเข้าห้องน้ำค่ะ
ไหนไหนขอห้องน้ำไปดิ ไหนลองเข้าดิ วันนั้นยังยัง
ขณะนี้ซ่วมได้เต็มขี้นะฮะขี้ได้เต็มซ่วมใช่ไหม เนี่ย ลุงพลผมดูอะ
แค่ห้องน้ำลุงแค่เนี้ยสงสัยนักหนาวะ ฮะ ขอโทษนะ ไม่ได้เลย

มารู้ได้ไง เนี่ย ผมถามไปเนี่ย อะไรอะ
คิดว่าถ้าเขาจะแอบมองแอบมองอยู่มุมไหนได้หมอปลาม องได้ทุกมุมอะ
แล้วมันจะมาซ่อนใครได้ไงวะ ก็ต้องระวังว่าใครแขก
ใครแอบถ่ายคลิปหรือเปล่าต้องชัดเจน ได้ไหม กินข้าวยังเนี่ย
ยังครับ รอกินกล้วยบวชชีอยู่ครับทำวันนี้หรือเปล่าครับ เดี๋ยว
วันนี้เดี๋ยวผมเตรียมเข้าของของผมก้อยบัญชีก่อน
เฮ้ย คุณมาจากช่องไหนคุณมาจากช่องไหนนะ เฮ้ย
คุณมาจากช่องไหนอะ ทำอะไรอยู่มาเลย พี่ติสวัสดีค่ะ มาลุงพลมามาดีกว่า จ๋า หมอปลา ยินดี

ก็คือสรุปแล้วหมอปลาไม่เข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ คือ คงจะไปดูอะฮะ
เพราะว่าเคยมีกระแสข่าวประมาณว่าเอ๊ะลุงพลช่วงที่เกิดเหตุกับน้องชมพู่เนี่ย
มีใครเอาใครมาซ่อนไว้ที่ห้องน้ำหรือว่าที่บ้านลุงพลอะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะแล้วก็ด้วยความที่ลุงพลบอกแล้วว่าการต่อเติมเนี่ยค่ะ
จะต่อเติมในส่วนของบ้านให้แล้วเสร็จก่อนนะคะ
แล้วก็บ้านเนี่ยก็คือมีคนใจดีส่งวัสดุก่อสร้างส่งเฟอร์นิเจอร์ไป
เสร็จแล้วถึงจะขยับมาทำห้องน้ำ
ดังนั้นห้องน้ำก็เลยยังเหมือนเดิมก็คือยังไม่ได้ทำอะไรก็เป็นเนี่ย
มีผ้ามาขึงอยู่แล้วผ้าก็ขาดขาดเป็นรูอะไรแบบนี้นะคะ
หมอปลาบอกนี่จะมาซ่อนอะไรใครได้เห็นไหมเนี่ยรูเต็มไปหมด
ส่วนเมื่อสักครู่ที่ท่านเห็นอันนี้คือบ้านเก่า แต่ตอนนี้บ้าน ค่ะ
บ้านนี้โอ้โหขึ้นผนังขึ้นกำแพงอะไรแทบจะเสร็จแล้ว
หมอปลามายังคิดว่ามาผิดบ้าน ใช่หมอปลาตกใจว่าโอ้โห
บ้านเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะครับก็หมอปลาก็ทักทายนักข่าวทุกช่องอะนะคะ
ก็แน่นอนต้องทักทายติของเราก่อนหน้านี้ครั้งแรกที่หมอปลาลงพื้นที่ไป
กระซิบข้างหูติจนใครก็ต้องสงสัยว่าเอ๊ะหมอปลากระซิบอะไรข้างหูติ
อ่า ไม่รู้ว่าวันนี้จะกระซิบหรือเปล่าเดี๋ยวคุณผู้ชมติดตามไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ ก็ติก็เลยเกาะติดหมอปลานะคะก็เดินดูรอบๆบ้านลุงพลไปด้วยกันนะคะ
ก็คุยกันไปเรื่อยจู่ค่ะลุงพลถึงกับน้ำตาไหลต่อหน้าหมอปลา
ยอมรับว่าเมื่อก่อนนะนะจะไปซื้อของสักครั้ง
ก็ไม่กล้าเพราะกลัวคนมองไม่ดีเพราะเหมือนกับตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย
ครับ แต่พอมาวันนี้ คนให้กำลังใจเยอะมาก
คนเชื่อมั่นในตัวลุงพลเยอะมากลุงพลก็ เล่าไปน้ำตาไหลไปแบบนี้เลยนะคะ
ลุงพลสัญญาเลยว่าลุงพลจะเป็นคนเดิมนะ
ไม่ลืมตัวแน่นอนถึงแม้ว่าจะมีกำลังใจเยอะขนาดนี้ก็ตาม
ไปไงลุงพลไปไหนก็ลำบากคนก็จ้องว่าเหมือนผมครับ
ฆ่าน้องลุงพลจำได้ไหมวันแรกที่ผมมา ก็ไปที่โลตัสไปอะไรก็
ซื้อของไม่ได้ทำไมเขาเขามองผ่านแมสอะนะ
แล้วเราใจคอไม่ดี วันนี้มันแตกต่างครับลุงพล
ก็แตกต่างครับแตกต่างที่เรามีกำลังใจเยอะ
แต่ลุงพลก็ต้องสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ลืมตัวนะ ครับ
ไม่ลืมครับไม่ลืม ผมวันที่เราลำบากครับลุงพล
ผมไม่ยึดติดอะไรอยู่แล้วครับ เพราะว่าวันนี้ผม
ผมดีใจแทนครอบครัวลุงพลกับป้าแตนนะ เออวันแรกที่ผมมา ครับ
กับวันนี้ ที่ว่ามาอีกครั้งเนี่ยผมว่า บรรยากาศมันเปลี่ยนไปมาก
เรื่องความผิดอะผมกล้ายืนยันนอนยาลุงพลลุง
คือคนดี ครับ นะเพราะว่า ถ้าคนไม่ดีนะลุงพล
มันคิดไม่ดีพฤติกรรมมันก็ต้องสอกันออกไปเองครับครับ
นี่นะคะก็หมอปลาเดินทางออกจากจังหวัดเพชรบุรี
ตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นเย็นใช้รถสามคันขนสัมภาระ
มีทั้งกะละมังหม้อหายเครื่องคันกะทิเสบียงนะคะ
เอากล้องวงจรปิดมาด้วยนะคะ อย่างที่เมื่อสักครู่ให้ได้ดูบรรยากาศไปครับ
หมอปลาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านลุงพลให้ด้วยนะคะ
แล้วก็เนี่ยค่ะก็ทำอาหารให้ลุงพลกับป้าแตนกินกันครับ
เดี๋ยวค่อยไล่ดูไปนะครับ วันนี้บอกเลยว่ายาว ใช่ค่ะ
เยอะวันนี้ นะ ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านกกอกเนี่ย
จะเป็นแง่มุมไหนก็แล้วแต่ คือผมพูดตรงนะว่า
เราก็ไม่รู้ว่ามันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงใช่ไหม
อย่างภาพที่ผู้คนเดินมาที่บ้านเดินทางมาที่บ้านลุงพลเนี่ย
จะมาให้กำลังใจกับลุงพลหรือว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่มาเที่ยว
มาชมบ้านกกอกอะไรก็แล้วแต่ มันอยู่ท่ามกลางการติดตามข่าวสาร
เรื่องเหตุการณ์ของน้องชมพู่นี่สไปเดอร์แมนก็มา
ไปเดอร์แมนยังมาเลยนะคะ นี่ฮะสไปเดอร์แมน มาเยี่ยมลุงพล
ได้เจอหมอปลาพอดีนะครับคือเขามาเนี่ยไม่ใช่ว่าเขามาหาหมอปลาอย่างเดียวนะ
เขาแค่เอารู้ว่าหมอปลาจะมาบางคนเขาก็อยากจะมาเจอหมอปลาก็มี
แต่ส่วนใหญ่เขามาเพราะต้องการมาให้กำลังใจลุงพล ใช่ค่ะ
ส่วนใครจะมองมุมไหนแง่มุมไหนอันนี้มันก็แล้วแต่สิทธิส่วนบุคคลนะ
สไปเดอร์แมนคนนี้บอกลุงพลช่วยเซ็นชื่อให้ผมหน่อยนี่ฮะ
ชัยพลนี่ชื่อจริงเซ็นชื่อให้เลยลุงพลนะครับ
มีรูปหัวใจให้อีกแถมให้ด้วย บอกให้หมอปลาเซ็นชื่อให้ผมหน่อยด้วย
หมอปลาก็เซ็นนะครับ หมอปลาเซ็นที่ปากสไปเดอร์แมนเลย
นี่เข้าตรงนี้เลยแม่นี่ครับ ใส่ชุดสไปเดอร์แมนมานะ
เขาบอกว่าเพราะว่าสไปเดอร์แมนคือสัญลักษณ์ของฮีโร่
เดอร์แมนคุณห่อข้าวมากินด้วยนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับลุงพลคนไหนนะ เห็นไหมเนี่ยนี่นี่ สวัสดีครับ ลุงพลนี่ครับลุงพล ตาย เอาแล้วสไปเดอร์แมน
มองไม่เห็นลุงพลแล้ว ให้สองคนเลยครับ ให้สองคนเลยครับ โอเคโอเคโอเค ไม่ใช่ถ้วย
ยูนะครับ อันนี้ ดอกกุหลาบครับมาให้กำลังใจครับ เออ เฮ้ย ยู แมนยูไม่ได้แมนยูไม่ได้แชมป์ ลุงพลใส่แมนยูนะ ขอลายเซ็นด้วยครับผม มาจากไหนอะ อุดรครับผม แกดูทุกวันเลยค่ะ เฮ้ยแล้วห่อข้าวมากิน

ใส่ชุดนี้มาใส่อุดรเลยเหรอ ครับผม ตั้งแต่ออกจากบ้านเลยครับเซ็นครับผม ได้ครับได้ได้ได้เอาเลยครับ อันนี้ เซ็นที่ปากครับ โทษโทษโทษนะพี่ ขออนุญาตนะ ขังแน่เลยวันนี้ ฝนนะขังแน่
เนี่ย ปากคุณนี่แหละ โอเค ครับ ขอบคุณครับ ได้ พี่ขอถ่ายหน่อยพี่
ขนมจีนทำมาไหนครับเนี่ย ทำพรุ่งนี้ครับ รอเลยสไปเดอร์แมน ครับ ครับผม ติดตามตัวครับผม ถามอีหลีมามาสุนี่แต่ แต่แต่บ้านนะครับใส่ออกมาเลย

เขาชื่อนายวินัยสุริยะวงศ์นะครับ

บอกว่าวันนี้ที่ตั้งใจเดินทางมา

อยากจะมาตัดผมให้ลุงพลด้วย

ถ้าจะดูในส่วนของลุงพลวันนี้เราจะเห็นว่าหน้าตาดูสดใสขึ้น
ถ้าถามว่าวันนี้จะเป็นวันที่มีคนมาเยี่ยมเยอะที่สุดไหมน่าจะใช่นะ
วันนี้ไม่ใช่วันหยุดนะวันนี้วันจันทร์นะฮะวันทำงานปกตินะ
แต่ว่าชาวบ้านหลายคนก็คงจะเคลียร์ภารกิจอะไรกันได้นะครับหรือว่าไม่ได้ทำงานประจำนะฮะ
ก็เลยมาเยี่ยมกันนะครับมาให้กำลังใจกัน
หลายจังหวัดนะครับที่มาภาคเหนือภาคใต้ ในอีสานในภาคกลางก็มา
บางคนก็แบกอุปกรณ์เครื่องครัว อะไรต่างนานามาด้วย
เอามาทำอาหารให้มาให้กำลังใจกันมาทำข้าวทานกันด้วย
นี่พระรูปนี้ก็มา
พระรูปนี้เนี่ยบอกว่ามาจากเยอะโสธรวันนี้ ตั้งใจจะไปเต่างอย
แล้วก็เลยแวะมาก่อนแวะมาบ้านกกอกที่ตะบนกกตูมอำเภอดงหลวงมุกดาหาร
ก่อนไม่ไกลกันมากกับเตางอยไม่กี่สิบโลนะก็เลยแวะมาก่อน
นำเหรียญพระสมเด็จมามอบให้กับป้าแตน แล้วก็เหรียญหลวงปู่ชอบ
ให้กับลุงพลพระรูปนี้บอกว่าจากการติดตามข่าว
คดีน้องชมพู่มาเกือบสามเดือนเนี่ยแปดสิบกว่าวัน
เห็นว่าลุงพลกับป้าแตน มีนิสัยค่อนข้างแตกต่างกัน
แต่เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันได้เพราะเข้าอกเข้าใจกัน
ถือว่าเป็นคู่แท้นี่หลวงพ่อท่านดูแบบนี้เลยนะ
ค่ะบอกดูข่าวแล้วรู้เลยว่าลุงพลป้าแตนนี่เป็นคู่แท้
ขอให้โยมพลมีกำลังใจนะ ต่อสู้อุปสรรค
ทุกคนต้องรับกรรมผลกรรมของสัตว์โลกทั้งปีนี้
เรารับปีหน้าเราก็พ้น มันจะเป็นอย่างนี้
ทุกคนมีผลกรรมเห็นแต่โยมแตนในโทรทัศน์
ไม่ซีเรียสหัวเราะรื่นเริง ออกทีวีรื่นเริงดี
เป็นคนปลดปล่อยไม่เหมือนโยมโยมผู้ชาย
โยมผู้ชายจะทุกข์ทุกข์ทุกอย่างทุกข์ในจิตใจ
คือไม่ปล่อยเก็บเป็นคนเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
กดดันตัวเองนะทีนี้เราก็ปลดปล่อยออกให้มันมีความสุข
จัตตาโลธรรมาวาทันติ

เขยน้องชมพู่เนี่ยบอกตลอดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คดีที่เกิดขึ้นของหลานสาวเนี่ยมันก็ทุกข์ใจเศร้าใจนั่นแหละ
ค่ะแล้วมันเป็นความกดดันนะ
อึดอัดความอัดอั้นในส่วนของตัวเอง
ตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัย แต่ทุกวันนี้ดูจากภาพนี้ฮะ
นี่ฮะรถที่มาจอดมาจอดอยู่ริมถนน โห หน้าบ้านลุงพล ค่ะ
คุณเขมสอนโอ้โหนี่ถนนตำบลกกตูม อืม ยาวไปนู่นอะ
เฉพาะวันนี้นะค่ะวันนี้ยาวเกือบสามกิโลเมตรอะ
รถจอดสองฝั่งอะ ลุงพลบอกว่าในมุมหนึ่งก็เหมือนกับเป็นความทุกข์หนักของตัวเองนะ
แต่อีกมุมนึงเนี่ยมันก็เหมือนกับถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะ
คนให้กำลังใจเยอะมาก คนสร้างบ้านให้ อืม
ส่งอุปกรณ์ส่งเฟอร์นิเจอร์มาให้ นี่ฮะ วันนี้มาเยอะจริงจริงครับค่ะ
โอ้โห ทีนี้ค่ะได้เวลารับประทานอาหารกันแล้วค่ะ อ๋อเหรอฮะ
หิวแล้วค่ะโอ้โหพาไปดูหน่อยอุ้ยคนเยอะจริงจริงนะ
หมอปลาบอกว่าทำอาหารเผื่อประชาชนที่ไปให้กำลังใจลุงพลด้วยนะ ครับ
ไปกันเยอะอย่างนี้หมอปลาบอกให้ชิมหมด
ทีนี้ค่ะสิ่งที่หมอปลาเตรียมไปนะคะอันนี้คือจังหวะที่ไปถึงพอดี
หมอปลาขนอุปกรณ์ไปพร้อมเลยนะคะในการทำอาหารให้กับลุงพลและป้าแตนนะคะ
ติไปช่วยขนของนะคะ มีหม้อขนาดใหญ่หลายใบเลยมีกระทะ ครับ
เตาทานถ้วยชามช้อนพลาสติกเครื่องปรุงคือมาพร้อมเลยอะค่ะ
ไม่ต้องไปหยิบยืมของใครเตรียมมาเอง
นี่นะคะหมอปลาบอกหมอปลาเป็นพ่อครัวเองนะคะ
เมนูที่หมอปลาทำวันนี้ก็คือกล้วยบวชชี
หมูสามชั้นผัดสตอผัดเผ็ดหัวหมูหน่อไม้ดองนะคะ
ลงมือทำหมอปลาบอกว่ากล้วยบวชชีที่จะทำให้ลุงพลกับป้าแตนกิน
ก็เพื่อเป็นการแก้เคล็ดทุกอย่างจะได้ง่าย
กล้วยทำสองสูตรคือสูตรใส่ถั่วเขียวกับสูตรไม่ใส่ถั่วเขียว
สูตรที่ใส่ถั่วเขียวก็จะทำให้กล้วยบวชชีหอมนะคะ
แต่ก็มีความหมายด้วยก็คือชีวิตลุงพลจะได้เจริญงอกงามเหมือนกับถั่วเขียวอะค่ะ
อันนี้หมอปลาบอกแบบนี้นะคะ หมอปลาก็ลงมือทำนะคะ
เริ่มจากกล้วยบวชชีนะคะก็ติดเตาไฟเฉาะมะพร้าวหั่นกล้วย
ใช้กล้วยน้ำว้าหนึ่งเข่งนะคะครับใช้กล้วยทั้งห่ามทั้งสุก
มะพร้าวหกกระสอบน้ำตาลทรายสิบหกกิโลกรัม
ก็คนกะทิใส่น้ำตาลใส่กล้วยใส่ถั่วเขียว
หมอปลาบอกว่าอร่อยแน่กล้วยบวชชีวันนี้รับรองค่ะ
รสชาติมันก็จะหวานกลมกล่อมแล้วมันจะอร่อยนะแต่มันจะเหนียว
มันอาจจะมันอาจจะใครอาจจะไม่ชอบ แต่มันอร่อย
คือเริ่มจากกล้วยบุตรชีหลังจากนั้นก็ทำเมนูต่อไปนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงมือผัดสตอกับหมูสามชั้น แล้วก็ผัดเผ็ดหัวหมูหน่อไม้ดองนะคะ
นี่ค่ะถามหมอปลาอีกว่า
แล้วเมนูผัดสตอกับผัดเผ็ดเนี่ยมีนัยยะอะไรเหมือนกับกล้วยบวชชีไหม
ครับ หมอปลาบอกว่าก็ไม่ได้มีนัยยะอะไรหรอก
แฟนคลับส่งสตอมาให้พอดีแต่ว่าขนมจีนน้ำยากับขนมจีนแกงเขียวหวาน
เดี๋ยวจะทำให้พรุ่งนี้นะก่อนจะเดินทางกลับนะคะ
เพราะว่ามีแฟนคลับติดต่อมาว่าจะส่งขนมจีนมาให้จากจังหวัดลบบุรี
หนึ่งร้อยกิโลกรัมค่ะคือจริงจริงแล้ววันนี้ลุงพลก็คือเป็นเจ้าบ้านนะคะ
ในฐานะเจ้าบ้านลุงพลบอกว่าจริงแล้วลุงพลเองก็เตรียมอาหารไว้ต้อนรับหมอปลาและคณะเช่นเดียวกัน
เมนูที่ทางบ้านลุงพลเตรียมเอาไว้ให้ก็คือผัดผักบุ้ง แต่ปรากฏว่าวันนี้คนเยอะ
ลุงพลบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะไหวหรือเปล่า เลยจิรายุทธ์ ทีมข่าวของเราลูกชายคนโต ครับ
ขอสมัครเป็นลูกชายโอ้โห นี่จะไปทำบ้านเขาไฟไหม้ ว่าผัดผักบุ้งไฟแดงเหรอ
ครับ ก็ต้องถามหมอปลากับลุงพลอะว่าลีลาดีแล้วอร่อยหรือเปล่า อร่อยไหม นี่แหละค่ะ
ก็เราก็เห็นบรรยากาศการทำกับข้าวนะคะ ทีนี้ค่ะก็ต้องมาชิมละค่ะว่าจะ
อร่อยขนาดไหนสมกับที่หมอปลายืนยันว่ากล้วยบวชชีฝีมือหมอปลาเนี่ย
อร่อยแน่นอนนะคะครับหมอปลาก็ตักกล้วยบวชชีให้กิน
ให้ติกินก่อนเลยชิมคนแรกเลย กิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข โอ้โห
เป็นคนประเดิมกล้วยบัวชี ปึ๊บนี่ระวังร้อนติติ
ร้อนนะติ กว่าจะกิน กว่าจะกิน ก็ร้อนแบบจากเตาเลยอะ
นี่นะคะ ฟืบเข้าไปแล้วนี่เป็นยังไงบอกแล้วว่าร้อน
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อพี่ นะติ คือหมอหมอปลาบอกว่าติต้องลองคนแรก

เร็วเร็วเร็วเร็วเลย
ไม่แล้วผมจะเอาถ้วยนี้ให้ให้ลุงพลด้วยเดี๋ยวก็จะหาว่าหมอปลามาทำไสยศาสตร์ใส่ใช่ไหมเพื่อจะให้รู้ว่า
มันไม่มีศัยศาสตร์ให้นักข่าวพิสูจน์ก่อนเลย

บรรยากาศเขาคนมาเยอะเลยมีหลายกิจกรรมหน่อย
ในฝั่งของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เดี๋ยวเราก็ติดตามให้นะครับท่านผู้ชมครับ
ค่อยไล่ไปนะครับดูตรงนี้ก่อนนะดูตรงนี้ต่อหน่อยนะครับ
หลังจากทำอาหารกันเสร็จทั้งคาวทั้งหวาน
ติก็ชิมเรียบร้อยผักบุ้งไฟแดง
ก็ผัดให้เสร็จเรียบร้อย
ก็ถึงเวลาทานข้าวกันแล้วครับท่านผู้ชมครับ
จัดโต๊ะอาหารกันลุงพลป้าแตนนะ
มีคุณพ่อคุณแม่ของลุงพลนี่มาจากสกลนครด้วยนะครับ
วันนี้มาหาลูกชายที่บ้านด้วยมาให้กำลังใจมาทานอาหารร่วมกัน
หมอปลาเอากล้วยบวชชีกับผัดสตอมาแล้วป้อนเลยนะ
ป้อนลุงพลด้วยตัวเองเลย

คานออกไปเนี่ยแสดงว่าโดนศัยศาสตร์
เลยนะ เข้าใจนะลุงพล ครับ ทานไอ้นี่ก่อนเลย

ได้ ร้องแรงๆเลย เอาเอาไม่กล้าไม่กล้า เออไม่กล้าเอา

กล้วยบวชชีนี่คือเป่าเย็นแล้วแต่ข้างในมันยังร้อนอยู่ต้องค่อยทานนะหมอปลาก็ ป้อนป้าแตนด้วยนะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ

เอาเลย อะป้าแตนเอาเลย ร้อนนะ แต่มันอร่อยมาก นี่แล้วก็ไอ้นี่คำหนึ่ง นี่คำหนึ่ง อันนี้คือสำคัญเลยป้าแตนสตอ เนี่ย ทำไมถึงมันทำไมมันมันต้องสามเม็ดรู้ไหม
ทำไมครับผมเคยดูหนังเรื่องสามก๊กไหม มันจะมีจองวางแผน ทุกก๊กเลยสามก๊กทุกก๊ก
ห้ามทานขนมนะจ๊ะทานข้าวก่อน แค่นี้แหละ
คุณพ่อคุณแม่ลุงพลก็มาจากสกลนครด้วยพ่อแม่ลูกลูกสะพ้ายก็เลยได้ทานข้าวด้วยกัน
ร่วมกับชาวบ้านร่วมกับประชาชนอีกเป็นร้อยคนนะฮะวันนี้ที่มาเยี่ยมมาให้กำลังใจกันนะครับ
ก็ทานข้าวกันวันนี้หลังจากที่ทำกับข้าวเสร็จ ทีนี้นะคะมาดูความหมายของแต่ละเมนูนะคะ
ที่หมอปลาบอกว่าโอ้โหลงทุนแบบทำด้วยตัวเองเป็นพ่อครัวเอง
อุปกรณ์มาเองทุกอย่างกล้วยบวชชีใส่ถั่วเขียวเนี่ยค่ะ
ความหมายที่หมอปลาบอกก็คือให้ชีวิตลุงพลมีแต่เรื่องกล้วย
ถั่วเขียวก็คือชีวิตมีแต่ความเจริญและอุดมสมบูรณ์นะคะ ผัดสะตอหมูสาม
หมอปลาบอกว่าไม่ได้มีนัยยะอะไรแฟนคลับส่งสตอมาให้ก็แค่นั้นเองค่ะ
เผ็ดหัวหมูหน่อไม้ผสมเครื่องเทศก็มีพริกเกลือขาตะไคร้เนี่ยนะคะ
ก็คือเหมือนกับภาวนาจิตให้คนที่ทำร้ายน้องชมพู่หรือที่มีส่วนร่วมได้รับผลกรรมด้วยนะคะ
ครับ ท่านผู้ชมครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ มีข่าวคราวของลุงพลเกิดขึ้นมากมายนะ
ในหลากหลายแง่มุมนะครับหลังจากที่มีคดีของหลานสาวเกิดขึ้นที่บ้านกกอกเนี่ย
พ่อกับแม่ของลุงพลอยู่ที่อำเภอวานอนนิวาสที่สกลนครเนี่ยบอกว่าก็เป็นห่วงลูกชาย
ค่ะ มีลูกที่ไปหาอยู่บ้างครั้งสองครั้งคราวนี้ก็เลยมาหาเองฮะ
วันนี้จังหวะคนเยอะพอดี พอมาถึงบ้านที่มุกดาหารเนี่ย
ลุงพลก็ก้มกราบพ่อกับแม่นะครับ พ่อกับแม่ก็

แม่เพิ่นผูกก่อน

หายใจดิ

ก็อยากให้นะ คนเทแขนไม่พอผูกก็ ไปตัด แม่เนาะเราแม่
ผูกข้อไม้ข้อมือ
ให้กำลังใจลูกชายด้วยนะครับ
สำหรับพ่อแม่ลุงพลนะครับลุงพลนี่ก็
บอกว่าไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาพักหนึ่งแล้วตัวเองก็ยุ่งอยู่กับเทื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
บอกว่าไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาพักนึงแล้วตัวเองก็ยุ่งอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่
วันนี้พ่อกับแม่มาหาถึงบ้านก็ตื้นตันใจ
บอกว่าไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาพักหนึ่งแล้วตัวเองก็ยุ่งอยู่กับเทื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
บอกว่าได้ไปหา
กับแม่บ้างนะแต่วันนี้พ่อกับแม่มาหาก็เลยดีใจแล้ว
บอกว่าไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาพักหนึ่งแล้วตัวเองก็ยุ่งอยู่กับเทื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
บอกว่าไม่ได้เจอพ่อกับแม่มาพักหนึ่งแล้วตัวเองก็ยุ่งอยู่กับเทื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ
มาเนี่ยให้กับแม่ด้วย วันนั้นก็ถูก

สองใบเนี่ยไปให้คุณตาชาญกับคุณยายสมควร คุณพ่อคุณแม่ของป้าแตน
วันนี้เหลือหนึ่งใบลุงพลก็เลยมอบให้กับพ่อกับแม่
ลุงพลบอกว่าคิดถึงพ่อกับแม่มากนะครับ
ก็ยังโทรบอกพ่อกับแม่อยู่นะครับว่าถ้ามีเวลาก็มาหาบ้าง
มาดูบ้านใหม่ของลูกชายบ้างใกล้จะเสร็จแล้ว
อยากให้พ่อกับแม่มาหาเพราะว่าก่อนหน้านี้เดินทางไปหาพ่อกับแม่มาแล้ว
แต่อยากให้พ่อกับแม่มาดูบ้านที่กำลังจะสร้างใหม่เสร็จแล้ว
ดีใจครับตั้งใจให้แม่กับพ่อมาครับ
เพราะว่า อยากเห็นหน้าพ่อกับแม่ครับ
เพราะว่าเราก็มีโอกาสที่จะไปหาท่านบ่อยครับ
ก็เลยได้โทรศัพท์ให้ท่านมาที่บ้านครับ
ก็ต้องกลับไปขอพรท่านนะครับ

น่าจะเป็นช่วง น่าจะเดือนกว่าแล้วครับ
ครับก็ตั้งใจไว้ว่าจะมอบลอตเตอรี่ให้แม่ครับ
มันเป็นลอตเตอรี่ที่ที่ถูกรางวัล ใช่ครับ ถูกลอตเตอรี่สามใบก็ให้พ่อตาแม่ยายแล้วก็ให้แม่
ก็ปลื้มอกปลื้มใจครับ

เชื่อว่าพ่อแม่ก็คงให้กำลังใจอยู่ที่บ้าน
ซึ่งผมเองก็ไม่เคยไม่เคยที่จะโทรไปบอกท่านนะ
ว่าเหตุการณ์มันมีเกิดขึ้นอะไรกันบ้าง
ไม่อยากให้ท่านไม่สบายใจครับ
กำลังใจเพิ่มขึ้นเยอะไหมพอเจอพ่อ

แต่ว่าเราก็ยังมีห่วงอยู่ครับ
ก็ต้องรอวันนั้นมาถึงก่อนครับ
แม่ของลุงพลบอกว่าตอนแรกที่มาถึงบ้านนี่ดีใจมากนะครับ
เพราะว่าภาพที่เห็นคือมีคนมาให้กำลังใจลูกชายเยอะมาก
ดีใจที่สุดก็คือการที่บ้านหลังใหม่ของลูกชายที่สร้างอยู่เนี่ย

แม่ลุงพลผูกแขนผูกข้อมือให้กับลูกชายด้วยนะครับ
วยพรให้กับลูกชายด้วยนะครับ
คนที่มาให้กำลังใจลูกชายด้วย

ไม่ได้เจอลูกชายหลายเดือนคิดถึงเขาไหมครับ บ่ได้มาจักเทื่อ มาแต่เหิงเติบเลย อืม ได้คุยกันตลอดเวลาไหมครับ บ่ อยากจะบอกอะไรกับลุงพลบ้างครับวันนี้
บอกให้ทำความบริสุทธิ์
ดีใจยายก็ดีใจ
อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเอ้ยฟังพ่อฟังแม่จังสิล่ะเพิ่นว่า

นะนี่แหละคนดีเพิ่นว่าต้องนำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้หาจบ ให้ดูดีแฮง

ป้าแตนภรรยาลุงพลนะครับ
บอกว่าวันนี้ก็ดีใจมากนะครับ

คือภาพของคนที่ไม่รู้จักกันเลยนะครับ
เดินทางมาให้กำลังใจเยอะแยะมาก
แตนบอกว่าต้องขอบคุณทุกคนจริง
ในส่วนของตัวป้าแตนที่เป็นภรรยาเนี่ย
ยืนยันว่าเชื่อมั่นตัวลุงพลสามี
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่

กว่าจะมีวันนี้ได้ป้าแตนกับลุงพลต้องผ่านเรื่องราวต่างมามากมาย
จนถึงวันนี้สิ่งเดียวที่ป้าแตนเชื่อก็คือการทำดีได้ดี
เพราะทุกอย่างที่ได้รับมาในขณะนี้
ไม่ว่าจะเป็นกำลังใจเป็นสิ่งของเป็นการสร้างบ้าน
เชื่อว่าเป็นผลตอบแทนมาจากการที่ป้าแตนกับลุงพลทำความดีมาตลอด

แต่มันก็มาเห็นผลณขณะนี้

ความดีที่เคยทำมาเนี่ย
เหมือนกับเป็นแสงสว่างที่ให้เดินต่อสู้ต่อไป
วันนี้ป้าแตนนี่ถึงขั้นยกมือขึ้นไหว้ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ

ที่จะสู้กับอะไรที่มันไม่ดีที่จะเข้ามาหาเรานะ ตื้นตันใจขนาดไหนที่แบบคนเข้ามาให้กำลังใจที่เราไม่เคยคิดที่จะ มีเข้าขนาดนี้
ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่เห็นความดีของคนคนหนึ่ง
ก็ขอให้อานิสงฆ์ผลบุญที่ทุกคนตั้งใจมาทำให้ครอบครัวเรา
ด้วยอายุวรรณสุขภาระก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอบคุณขอบคุณที่มั่นใจกับเรา มั่นใจในตัวเรา
ทั้งที่แบบไม่ได้อยู่กับเราอะไรแบบนี้นะแต่เพื่อนก็มั่นใจแบบเยอะมากเลยนะ

คนที่เราทำความดีไว้เยอะสะสมมาอะไรอย่างเงี้ยอาจจะช้าหน่อย
แต่ว่าถ้ามันผูกในช่วงที่เราลำบากอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรานะ
คือมันส่งผลให้เราเห็นได้ชัดเจน
ใช่ ของทุกอย่างเราเราไม่ได้ร้องขออะไรเพื่อนเลยนะ
คืออยู่อยู่ก็มาอยู่ก็มาอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกปฏิหารเนอะ
นี่นะคะคือลุงพลกับป้าแตนเนี่ยเมื่อมีโอกาสได้คุยกับนักข่าวก็จะพูดในลักษณะแบบนี้ตลอดคือทราบซึ้งใจ
คือคนที่มาให้กำลังใจเป็นคนที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน
เดินทางกันมาจากหลากหลายพื้นที่หลายจังหวัดคือมาถึงบ้านมาให้กำลังใจแล้วก็ส่งความช่วยเหลือมาเยอะขนาดนี้นะคะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีนอกจากจะทำอาหารแล้วนะคะหมอปลาบอกตั้งแต่ต้นว่าวันนี้ที่ตั้งใจจะไปที่บ้านลุงพลก็คือตั้งใจจะไปช่วยในเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิด
หมอปลาพาคณะทีมงานไปเอากล้องวงจรปิดไปสี่ตัวแต่ตอนแรกลุงพลก็ไม่มั่นใจว่าจะติดตั้งกล้องวงจรปิดได้หรือเปล่า
ว่าไฟอะค่ะไม่แน่ใจว่าไฟฟ้าเนี่ยจะพอไหมเพราะว่าตอนนี้ที่บ้านลุงพลพ่วงไฟจากลานมันมาใช้คือยังไม่มีเสาไฟฟ้า
หมอปลาก็เลยบอกว่ากล้องวงจรปิดใช้ไฟน้อยน่าจะติดตั้งได้นะอยากจะติดตั้งให้เพื่อความปลอดภัยนะคะก็เลยเดินดูรอบๆบ้านนะคะว่าจะต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดที่จุดไหนยังไงบ้างนะคะ
กล้องตัวที่หนึ่งค่ะก็คือที่บริเวณหน้าบ้านนะคะฝั่งซ้ายมุมนี้ก็จะเห็นภาพบริเวณหน้าบ้านไปจนถึงถนนและทางเข้าออกของบ้านลุงพลทั้งหมดนะคะ
กล้องตัวที่สองติดตั้งบริเวณหน้าบ้านฝั่งขวาก็จะเห็นด้านข้างบ้านฝั่งขวายาวไปจนถึงหลังบ้าน
กล้องตัวที่สามติดตั้งบริเวณหลังบ้านฝั่งขวามุมนี้จะเห็นหลังบ้านทั้งหมดรวมถึงห้องน้ำด้วยกล้องตัวที่สี่ติดตั้งที่หลังบ้านฝั่งซ้ายก็จะเห็นข้างบ้านฝั่งซ้ายไปจนถึงหน้าบ้านนะคะ
ทีมงานของหมอปลาก็ติดตั้งระบบผ่านเซิร์ฟเวอร์ต่อเข้ากับ ไวไฟ สามารถดูภาพจากกล้องวงจรปิดผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยค่ะ
พอติดตั้งเสร็จทีมงานก็ได้ทดลองระบบตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งสี่ตัวนี่นะคะสามารถใช้งานได้ดีค่ะ
แล้วมันใกล้ใกล้กับบ้านลุงพลตำรวจก็เก็บไปตรวจสอบจนรู้ว่าเจ้าของเสื้อคือใคร
แต่ในวันนั้นเนี่ยในครั้งนั้นเนี่ยลุงพลเริ่มกังวลใจว่าโอ้โห ไม่ใช่ว่าไปไปมามาจะมีใครเอาอะไรมาซุกมาวางไว้แถวแถวบ้าน
กลายเป็นคนก็มาพุ่งเป้าที่ลุงพลว่ากลายเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่า
ลุงพลเขากังวลเขาก็พูดตั้งแต่วันนั้นนะคะ
ว่าอยากจะให้คนหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยดูหน่อยติดตั้งกล้องวงจรปิดให้หน่อยได้ไหม
เพื่อความปลอดภัยของที่บ้านลุงพลด้วยนี่ค่ะวันนี้หมอปลาก็เลยไปติดตั้งให้นะคะ
คือก่อนหน้านี้ที่หมอปลาบอกว่าจะนำไม้กวาดมาให้ลุงพลด้วยค่ะ
ซึ่งไม้กวาดในที่นี้หมายถึงคณะทำงานไกล่เกลี่ยข้อพิพาทของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งวันนี้ก็มาพร้อมกับหมอปลานะคะ
มาให้ความรู้ทางข้อกฎหมายกับลุงพลและครอบครัวของชมพู่ให้ทุกคนได้รู้ค่ะว่า
ตัวเองนั้นมีสิทธิ์ทางกฎหมายยังไงบ้าง
หมอปลาบอกว่าการที่มีผู้ที่มีความรู้เรื่องกฎหมายมาให้ข้อมูลเนี่ย
มันก็เหมือนกับการนำไม้กวาดมากวาดทำความสะอาดให้
หมอปลาก็เลยบอกว่าคำว่าจะเอาไม้กวาดมาให้เนี่ย
เป็นคำเปรียบเปลยเปรียบเทียบว่าเป็นการนำความรู้ทางด้านกฎหมายมาให้เท่านั้นเองค่ะ
ตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับก็คือเป็นผู้ต้องสงสัย
ผู้ต้องหายังได้รับสิทธิ์หนึ่งจะพูดหรือไม่พูดก็ได้ให้การหรือไม่ให้การก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่ผู้ต้องสงสัยนะครับไม่พูดไม่ได้ครับไม่ให้การไม่ได้ครับ

นี่คือไม้ฝาดนี่คือไม้ฝาดเลยเปรียบเทียบไม้ฝาด
แต่ลุงพลก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ใช่เหรออืม
ก็ต้องเอา ผู้รู้ มาจัดการว่าเฮ้ยมันไม่ทำแบบนี้ไม่ได้
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หมอปลาเขาพามา
แล้วก็เอากล้องวงจรปิดมาติดให้นะครับ
ผู้ที่เขาจะมีสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องของวิญญาณหรือว่าสิ่งเล่นลับต่าง
นี่เป็นภาพตอนที่มาบ้านกกอกครั้งแรกนะครับ
สมัยมีคดีน้องชมพู่ใหม่นะครับ
แล้วขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยนะครับ
มิถุนายนในวันนั้นเนี่ยนะเคยกระซิบบอกติ
แต่บอกว่าบอกเปิดเผยไม่ได้ว่าสัมผัสถึงอะไร

ตอนนั้นคนก็แบบโอ้โหเกิดอะไรขึ้น
วันนี้สามสิงหาคมมาอีกครั้งหนึ่งฮะ
มาแถวบ้านลุงพลเนี่ยมาบ้านกอก

แต่กระซิบบางสิ่งบางอย่างกับจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
แต่หมอปลาบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยในทางสาธารณะได้จริง
เพราะมันอาจจะไปกระทบกระเทือนนะครับ
เพราะยังไงซะทางคดีของน้องชมพู่เนี่ย
ก็ต้องรอให้ตำรวจเป็นผู้สรุปเป็นผู้เปิดเผยว่าความคืบหน้าคดีเป็นยังไง

แต่สิ่งที่หมอปลาบอกกับ ผู้สื่อข่าวในวันนี้เนี่ยนะครับ
หมอปลาพูดถึงประเด็นที่มีข่าว
บอกว่าลุงพลเคยขึ้นภูเหล็กไฟ
แล้วเคยพูดเคยบอกว่าน้ำหนักชมพู่เนี่ยหนักกว่านี้อีก

ตรงนี้หมอปลาบอกว่าคุยกับลุงพลแล้วนะครับ
ตัวลุงพลเองก็ยืนยันนะครับบอกว่าไม่เคยพูดลักษณะแบบนั้นนะฮะ
เหมือนกับบอกว่าตัวน้องชมพู่เนี่ย
น้ำหนักมากกว่านี้อีกก็ไม่รู้แบบหนักแบบไหนอะไรไง
จะเป็นคนที่อุ้มคนที่แบกน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ยืนยันว่าไม่มีนะทั้งหมอปลากับลุงพลเขายืนยันว่าไม่มี

วันที่หมอปลาลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหาร
แล้วมีประเด็นที่หมอปลากระซิบข้างหูตินักข่าวของเราอะค่ะ
ที่ใครก็ถามว่าเอ๊ะหมอปลากระซิบบอกอะไร
เพราะว่าลงพื้นที่ไปหมอปลาไปบ้านห้าหลังอันนี้ภาพในวันนั้นนะคะย้อนไปนะคะ
บ้านห้าหลังที่หมอปลาไปก็คือบ้านน้องชมพู่
บ้านตายายน้องชมพู่บ้านน้าตายณเสริมบ้านลุงพลและบ้านป้าถอน
จังหวะเนี้ยจังหวะกระซิบตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ

คนอยากรู้ว่ากระซิบอะไรตีก็ไม่กล้าบอก
เพราะหมอปลาบอกว่ามันบอกไม่ได้มันบอกออกอากาศไม่ได้
หมอปลาบอกว่าคือเอาจริงตอนแรกไม่กล้าพูด
เพราะว่าคนก็ถามเยอะว่าหมอปลาสัมผัสถึงวิญญาณน้องชมพู่ได้ไหมหรืออะไรยังไง
สุดท้ายหมอปลาก็ยอมรับว่าสัมผัสวิญญาณน้องชมพู่ได้จริง
แต่บอกไม่ได้ว่าสัมผัสได้ที่บ้านหลังไหนค่ะ
เพราะถ้าพูดไปเนี่ยจะเป็นการปรักปรำคนที่บ้านหลังนั้น
แล้วก็จะเป็นการสร้างความแตกแยกแล้วก็จะไปกระทบการทำงานของทางตำรวจด้วย
แต่หมอปลาบอกว่าสัมผัสได้จริงๆ สื่อบางสำนัก ผมไม่เอ่ยชื่อนะแต่ไม่ใช่ช่องคุณนะไม่ใช่อมรินทร์กับไทยรัฐนะ เขายังคิดกับลุงผมไม่ดีลุงผมก็ให้ให้ให้เขาสัมภาษณ์ แค่ไอ้เรื่อง
ที่บอกว่าลุงพลขึ้นไปบนเขา อันนี้ผมรับไม่ได้เลย ที่วันนั้นผมไป รายการของพี่หนุ่มมา

ลุงพลเผลอพูดว่าตอนที่ลุงพลขึ้นไปกับนักข่าวช่องหนึ่ง
ว่าที่แบกของว่าชมพู่หนักกว่านี้
ผมก็ถามว่าในคลิปวิดีโอคลิปเสียงมีไหม
ไม่มีอะครับเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่อะครับ
นี่นะคะแล้วหมอปลาก็ยืนยันว่ามือฆ่าไม่ใช่คนใกล้ตัวอย่างลุงพลแน่นอนค่ะ
เพราะว่าจากการสัมผัสตัวลุงพลรวมถึงป้าแตนเนี่ยนะคะ
ทุกคนเป็นคนดีนะคะลุงพลเป็นคนซื่อ
หมอปลาขออนุญาตใช้คำนี้บอกว่าลุงพลเป็นคนซื่อจนเซอร์ซะด้วยซ้ำ
ที่ผ่านมาทำดีทุกอย่างแต่กลับถูกแทงข้างหลัง
โดยเฉพาะคนใกล้ตัวอย่างแม่ชมพู่ที่มาสงสัยกันเอง
ก็เลยบอกว่าอยากจะให้ลุงพลออกมาพูดตรงเลยดีกว่าว่าใครกันแน่
ที่เป็นคนก่อเหตุกับน้องชมพู่แล้วก็บอกด้วยนะคะว่า
จริงแล้วคนที่รู้เห็นการเสียชีวิตของน้องชมพู่มีประมาณ สามสี่ คน
อันนี้ข้อมูลจากหมอปลานะคะและถ้าหากว่าสุดท้ายเนี่ย
หมายจับมาตกที่ลุงพลหมอปลาบอกว่าก็ยังยืนยันคำเดิมนะ
ว่าหมอปลาจะช่วยเต็มที่จะนำโฉนดแบบสิบล้านมาช่วยประกันตัวให้ลุงพล
ลุงพล พูดมาได้แล้วสิ่งที่ลุงพลรู้ ต้องพูดแล้ว
ไม่ต้องไปไว้หน้าใจไม่ผมไม่ต้องไป ให้ใจใครเขาแล้ว
เมื่อคนที่ลุงพลเคยให้ใจครอบครัวที่ลุงพลเคยให้ใจ
มันไม่ให้ใจลุงพลอะ แล้วผมบอกว่าแสดงว่าที่ผ่านมาคนเหล่านี้
โยงมาที่ลุงพลเพราะเรามาดูเรื่องราวที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะ
เขามาค้นบ้านลุงพลค้นรถลุงพลมันก็รู้แล้วว่าสิ่งที่
ฝ่ายตรงข้ามให้ข้อมูลกับตำรวจก็คือพุ่งเป้ามาที่ลุงพล
ซึ่งก่อนนี้ลุงพลคิดดีกับทุกคน และไม่คิดว่าลุงพลจะโดนแทงหลัง
คือสิ่งที่ผมบอกลุงพล วันนั้นผมก็คุยกับลุงพลแล้ว ในบางอย่าง
แต่เราก็เก็บไว้ นะและลุงพลก็รู้ด้วยว่า ผม กับลุงพลน่ะคิดว่า คนที่ ทำน้องชมพู่อะ
ต้องเป็นใครอะ แต่ผมสงสารนะผมคิดว่าคนสามสี่คนเนี่ย
ทำให้คนทั้งหมู่บ้านเนี่ย เดือดร้อนเนี่ย คนพวกนี้บาปกรรมมากเลย

ผมนะ คนที่รู้เรื่องทั้งหมด

แล้วผมก็คิดว่า ทุกคนต้องรู้สามสิบคนที่ผมพูดเนี่ยคือใคร
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวต่อเรื่องบ้านลุงพลเรื่องหมอปลาอีกหน่อยก็แล้วกัน
เดี๋ยวท่านจะเอ๊ะทำไมวันนี้ข่าวลุงพลข่าวหมอปลานี่เยอะเหลือเกิน
คือมันมีกิจกรรมมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่บ้านลุงพล
บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่วันนี้เราก็ติดตามดูความคืบหน้าไปสอบถามอะไรเหมือนปกติทุกวันนั่นแหละนะครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้กิจกรรมตรงบ้านลุงพลวันนี้มันเยอะจริงนะคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เองก็ไปทำงานเข้าสวนเข้าไร่นะครับ
ส่วนใครจะเป็นคนร้ายอะไรยังไง เราก็ไม่รู้ เราก็รอฟังตำรวจเหมือนกัน ถูกต้อง อืม ใช่ก็รอความคืบหน้าทางคดีจากตำรวจนะคะ
ไม่รู้เป็นใคร อาจจะไม่เกี่ยวข้องกับคนในพื้นที่ในหมู่บ้านก็ได้หรือจะเป็นใครก็ไม่รู้นะฮะนี่คือความเคลื่อนไหวต่างๆที่เราพยายามที่จะ นำเสนอข้อมูลข่าวสารออกมาเท่านั้นเอง ค่ะ
วันนี้มีคนส่งรถพ่วงบรรทุกทรายมาที่บ้านลุงพลนะฮะทั้งทรายทั้งดิน รถบรรทุกพ่วงเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ เป็นคนใจดีไม่ประสงค์ออกนามอีกแล้ว ค่ะ
เป็นคนสกลนครแต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่ที่เกาหลี สั่งเฟอร์นิเจอร์แล้วให้ส่งมาที่บ้านลุงพลกับป้าแตน นะฮะตู้ใส่ของโต๊ะกินข้าว มอบเงินสดให้อีกด้วย มูลค่าทั้งหมดเนี่ยรวม อืม
บ้านลุงพลนี่ตอนนี้ของเยอะมากนะครับโซฟาแก๊ส ชุดเครื่องนอนตู้กับข้าว
สิ่งหลายอย่าง คือบางทีมาเยอะมาก เราเองเราเห็นพอดีเราก็ช่วยยกบ้าง
อะไรบ้างเนี่ยแหละฮะก็ไม่ใช่อะไรหรอกก็ช่วยช่วยกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงพลบอกว่าอะไรที่ไม่จำเป็นที่มันเกินความจำเป็นเดี๋ยวจะไปส่งต่อให้กับโรงเรียนให้กับวัดแถวบ้าน
คนที่อยู่แม้กระทั่งต่างประเทศที่เขาดูข่าวแล้วเขาอยากช่วยเหลือเราอยากช่วยเหลือครอบครัวเราก็ต้องขอบพระคุณมากครับเกินบรรยายครับครับ
ค่ะเรื่องราวที่บ้านกกอกวันนี้เนี่ยหลากหลายประเด็นจริงนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยหมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปที่บ้านลุงพลก็มีเรื่องราวเยอะมาก
แล้วก็เหรียญมีสองด้านค่ะมีคนที่ให้กำลังใจมีคนที่ชอบ
ก็ต้องมีคนที่เขาต่อต้านและคนที่ไม่ชอบมันก็เป็นอย่างนี้สมดุลเสมอ
มันมีอยู่คนนึงค่ะที่เขาลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะ
คนนี้เขาบอกว่าตั้งใจจะไปให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่
เป็นหมอพลังจิตฝ่ามือพลังจิตชื่อว่าหมอเอก
เขาบอกว่าผมไม่ทนอีกต่อไปครับเดินทางมาจากกรุงเทพ
ตั้งใจมาหาพ่อแม่ของน้องชมพู่โดยเฉพาะ หมอเอกฝ่ามือพลังจิตคนนี้บอกว่า
ขอบอกนาริสทีมข่าวไทยรัฐทีวีเลยนะว่าทนเห็นพ่อแม่ของน้องชมพู่
โจมตีอยู่ฝ่ายเดียวไม่ได้ ทางฝั่งพ่อแม่น้องชมพู่
เป็นฝ่ายที่สูญเสียลูกไปแต่ทำไมกลับถูกคนบางคนนั่งเทียน
บอกคนโน้นคนนี้ไม่ใช่คนร้ายออกมารับประกันมาออกตัวแทน
ทั้งทั้งที่ไม่ใช่ตำรวจและทำให้หลายคนที่รับฟังข่าวเข้าใจผิด
ซึ่งหมอเอกฝ่ามือพลังจิตบอกว่าผมคิดว่ามันไม่เหมาะสม
คนคนหนึ่งมีแต่คนบริจาคเงินให้มีบ้านมีเงิน
แต่อีกฝ่ายที่สูญเสียกลับถูกต่อว่าหาว่าฆ่าลูกตัวเอง
อันนี้เป็นความรู้สึกของหมอเอกฝ่ามือพลังจิตนะคะ
เขาก็บอกว่าคือเขาตั้งใจมาเจอตัวจริงของพ่อแม่น้องชมพู่
ว่าจะเป็นอย่างที่ใครบางคนบอกไหม
จากการที่ติดตามข่าวรู้สึกว่าบางทีสื่อบางสำนัก
ก็ไม่เป็นกลางลำเอียงก็เลยตั้งใจอยากจะมาบอกกับทุกคนว่า
เรื่องนี้ ยังไม่ได้มีข้อสรุปออกมาจากทางตำรวจ
แต่ว่าครอบครัวของน้องชมพู่พ่อแม่ของน้องชมพู่
คือลูกเสียชีวิตน้องชมพู่จากไป
จิตใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ย่ำแย่พออยู่แล้ว
แต่การที่หมอปลาออกมาบอกว่าคนนั้นดีคนนี้ไม่ดี
หมอเอกฝ่ามือพลังจิตถามกลับหมอปลาไปว่าหมอปลารู้ได้ยังไง
ตำรวจยังไม่ได้พูดอะไรเลยทำไมหมอปลาตีโพยตีพายไปเองแบบนี้
คนเสียหายกลับกลายเป็นจำเลยสังคม
หมอเอกบอกผมขอยืนอยู่ข้างพ่อแม่น้องชมพู่
เชื่อมั่นว่าพ่อแม่น้องชมพู่ไม่ใช่คนฆ่าน้องชมพู่แน่นอน
ขอให้พ่อแม่น้องชมพู่เข้มแข็งต่อสู้กับอุปสรรคและผ่านมันไปให้ได้
คนไหนโจมตีไม่เป็นไรผมขอยืนเคียงข้างเอง
บอกว่า ไปสรุปได้ยังไงว่าใครผิดใครถูกตำรวจเขายังไม่เอ่ยปากเลยวันนี้จะออกหมายจับลุงพลอ่าคนนี้บอกว่าเขาใส่ไฟให้ลุงพลติดคุกอาจจะเป็นมันไม่ใช่มันไม่ใช่คุณมั่วเล่นข่าวซะเสียหายวันนี้อาจารย์จะมาช่วยเต็มที่นะอาจารย์จะมาชนไม่ว่าใครจะมาสวนกระแสนะ
วันนี้อาจารย์ตั้งใจมานะงานเยอะแต่ว่าวันนี้มามาเพื่อช่วย
คนเสียหายและ ให้เป็นจำเลยสังคมไปได้
เดี๋ยวถ้ามีปัญหาอะไรอาจารย์จะพาฟ้องหมด
คนไหนที่มาด่าเนี่ยบอกอาจารย์เดี๋ยวจะให้ทนายความลูกศิษย์เล่นหมด
โดนจับอาจารย์ก็จะประกันให้เอง กลัวอะไร
ใครอยากชนก็มาชนสิครับ ความเป็นจริงมันเกิดขึ้น
หมอปลาวิเศษมาจากไหนก็คนธรรมดา
ประกาศรักษาคนนู่นนั่นนี่เอารูปติดหน้าผากหายหายจริงหรือ
คุณรู้หรือเปล่าเป็นกระแสเฉย
อาจารย์ไม่ได้กลัวนะเพียงแต่ว่าไม่ได้มานั่งหาเรื่องกัน
แล้วอย่างหมอปลาเนี่ยไม่ได้ว่าเขานะ
บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ให้ไหว้ผีถือผีคุณก็ไปเที่ยวถีบสารพังสารเขาหมด
แล้วพระพุทธเจ้าบอกไหมให้ฆ่าผีทำลายผี
อย่ามาอวดอ้าง เออฉะนั้นคุณอย่ามาถือว่าตัวเองเป็นคนวิเศษ
นะคุณทำช่องรายการคุณทำข่าวคุณก็ทำไปแต่อย่าไปเกาะกระแสทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
นอกจากนี้นะคะหมอเอกก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
ตัวเองคิดว่าสังคมควรทบทวนความคิดใหม่
ลุงพลเป็นเพียงแค่ผู้ต้องสงสัยแต่ทำไมสังคมต้องมองว่าลุงพลเป็นฮีโร่
ซึ่งมันอาจจะไม่ถูกต้องแค่สงสัยเฉยทำไมคนอื่นที่ต้องสงสัยไม่เป็นฮีโร่บ้าง
ขอเรียกร้องความยุติธรรมให้กับพ่อแม่ของน้องชมพู่บ้าง
เรื่องคดียังไม่ไปถึงไหนเลยอย่าเพิ่งออกตัวเลยว่าเข้าข้างใครจนเกินไป
สื่อก็ไม่ควรจะนำเสนอข่าวด้วยความลำเอียงควรนึกถึงคนที่สูญเสียด้วย
แต่ชูลุงพลกลายเป็นลุงพลเป็นดาราไปซะแล้ว ไอ้คนผู้ต้องสงสัย ยังไม่พิสูจน์เลยว่า ชัดหรือไม่ชัด ผิดหรือไม่ผิด แต่มึงไปกอดแล้วบอกว่าโอ้เนี่ยเขาเป็นผู้บริสุทธิ์รับประกันได้มึงเป็นใครมึงไปรับประกันเขา ฮะมึงกอดคอนี่โอ้โหเชื่อได้เลยเนี่ยไม่ไม่ถูกไม่ผิด
ด้วยฉันสัมผัสมามึงเป็นเทวดามาจากไหน
นี่อาจารย์ก็จะมากอดคอว่านี่ก็บริสุทธิ์
ลุงพลเขาก็ไม่ได้ขอไม่ได้สร้างสตอรี่อะไร
แต่ที่คนเห็นใจลุงพลก็เพราะว่ามันกระแสข่าวเป็นคนไปสร้าง
ปั้นเขาอะปั้นอยากให้ดาราคนนึงดังอะ

ต่อให้นักร้องเนี่ยเสียงไม่ดีแค่ไหนก็ไปมิกเสียงเอาไปโฆษณาบ่อย
มันก็ดังได้มันไม่ใช่เรื่องแปลก
ก็ไม่รู้หรอกว่าอะไรที่มันถูกต้องหรือมันผิด
ทางนี้ก็เสียใจพูดก็ไม่เก่งนะออกสตอรี่อะไรก็ไม่เป็น
เอาพูดซื่อปากห้วนโผงผาง

ไม่พอใจแล้วก็แสดงออกตรงนั้นเลย
ฉะนั้นเขาก็เลยกลายเป็นว่าข่าวไม่สนใจ
อีกคนนึงอารมณ์ศิลปินร้องพงร้องเพลงนู่นนั่นนี่ก็
แต่ว่าพ่อแม่น้องชมพู่เขาก็เป็นคนธรรมดา
ชีวิตเขาบางทีเคยผิดพลาดมา
ก็อย่าไปคิดว่าเขาจะต้องผิดพลาดไป
หมอเอกบอกว่าที่ตั้งใจมาเนี่ยนะคะ
ไม่ได้อยากจะมาเกาะกระแสเหมือนกับหมอปลา
แต่อยากตั้งใจจะมาช่วยพ่อแม่ชมพู่
และรักษาคนจริงไม่ได้อยากเด่นอยากดังอะไร
แต่เห็นหมอปลาประกาศมาออกตัวแทนให้กับลุงพล
ฟังแล้วดูเข้าข้างกันเกินไปไหม
นั่งอยู่กรุงเทพแต่เหมือนรู้ว่าใครคือคนร้าย

อันนี้ก็เป็นเพียงความคิดเห็นของหมอเอกนะคะ

ให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่ค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องของน้องชมพู่ที่บ้านกกอก
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ถามท่านผู้ชมล่วงหน้าไว้หน่อยกันแล้วกัน

ดูตรงหมอเอกต่อหน่อยนะครับ
วันนี้หมอเอกเนี่ย
ได้ไปดูจุดที่คาดว่า

น้องชมพู่จะหายตัวไปในช่วงเวลาต่าง

ที่น้องชมพู่นอนดู

พี่สดิ้งพี่สาวว่าขอไปขุดดิน
เล่นใต้ต้นมะม่วงตรงจุดหน้าบ้านน้าตาย
นะครับหมอเอก

กับน้องชมพู่มีคนร้ายแน่นอน

ไม่ใช่ครอบครัวของน้องชมพู่แน่นอน

คือเพียงแค่ต้องการแกล้ง

แล้วจะให้หากันไม่เจอก็จบ

แล้วที่พ่อกับแม่น้องชมพู่

เพราะอยากให้เป็นเรื่องของตำรวจ

ที่ไม่จำเป็นต้องบอกทุกอย่าง

แต่ตำรวจเนี่ยบอกไปหมดแล้ว

อันนี้ หมอเอกพลังจิตเขาบอกนะ

เขาอยากไปดูจุดที่เป็นสวนยางพารา

เขารู้สึกได้นะจะด้วยอะไรก็แล้วแต่
ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกได้เลยว่าคนร้ายที่เขาสัมผัสเขาเห็นได้มีมากกว่าหนึ่งคนแต่ขอไม่บอกว่าเท่าไหร่ใช้คำว่าขอไม่

ไม่ใช่เส้นทางสวนยางพารา

คนร้ายมีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ

และคิดว่าวันหนึ่งก็ไปหาเจอแล้ว

ในที่เราสัมผัสได้ไม่ใช่พ่อแม่น้องชมพู่

แต่ทำไมพ่อแม่น้องชมพู่ไม่กล้าพูดความเป็นจริง

เขาปล่อยให้ขบวนการยุติธรรมมันทำ

เขาจะบอกเลยว่าคนนี้ทำคนนั้นทำบอกไม่ได้
แต่ทุกอย่างเขาให้การกับตำรวจแล้ว
ตำรวจเขาก็ต้องหาหลักฐานเพื่อมัดตัว

วันนี้ก็มีประชาชนมาจากหลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ที่มาให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะฮะ
นี่หมอเอกเขาก็ไปเดินดูพื้นที่ต่างเสร็จก็มากอดให้กำลังใจพ่อกับแม่น้องชมพู่นะครับ
มีผู้ที่เดินทางมาจากหลายพื้นที่ที่มาด้วยนะครับวันนี้
หมอเอกยืนยันว่าจากนี้ไปจะขอเปิดหน้าชนกับหมอปลา
บอกว่าหากหมอปลากล้ารับประกันลุงพลชูลุงพลเกินเหตุ
ตัวเองก็ขอยืนเคียงข้างพ่อแม่น้องชมพู่เหมือนกัน
ว่าพ่อแม่น้องชมพู่ไม่ใช่คนร้ายแน่นอน
มาให้กำลังใจผู้ที่สูญเสีย เออ นะ เออ นะ นี่คืออาจารย์ก็การันตีว่าเขาบริสุทธิ์ล้านเปอร์เซ็นต์เออ ถ้าไม่บริสุทธิ์อาจารย์เลิกเป็นฤาษีอ่า เอาสิ มา ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ มีผู้ใดจะฆ่าลูก มีอยู่บ่ อันนี้ถือว่าเป็นฆาตกรรมไหมอาจารย์ อาจารย์ ไม่ใช่เป็นการฆาตกรรมถูกต้อง แต่ว่ามันกลั่นแกล้ง เออ มันกลั่นแกล้ง มันเอาหนีไปให้จังไหน มันอยากข่มขู่
หมอเอกกับหมอปลานะ เมื่อกี้หมอเอกบอกอะไรจะฤสงฤษี

เอาเป็นว่าหมอเอกเนี่ยวันนี้ได้นำน้ำแร่ธาตุสกัดจากดินโปร่งภูเขาไฟ
แล้วก็พลูคาวหกขวดมาให้พ่อกับแม่น้องชมพู่
บอกว่าเอาไว้ผสมน้ำแทนปุ๋ยเอาไว้ฉีดให้พืชผักหรือว่าข้าวในนา
จะได้มีรายได้ดีเก็บเกี่ยวพืชผักนาผลผลิตต่างได้
จะได้มีผลผลิตเยอะอะไรพวกนี้นะอันนี้เข้ามาเนี่ยครับ
คือหมอเอกเนี่ยนะคะก็ขอให้พ่อแม่ของน้องชมพู่นำน้ำสะอาดในขันเนี่ยนะคะ
พร้อมกับนำขันห้าให้ทำพิธีล้างสวยแล้วก็จะมีสิ่งดีเข้ามาในชีวิต
เดี๋ยวไปดูช่วงทำพิธีกันหน่อยค่ะ
ระหว่างที่หมอเอกทำพิธีนะคะ อยากให้คุณผู้ชมสังเกตดูสิ่งที่อยู่ในมือของหมอเอกนะคะเป็นเบี้ยแก้ค่ะ
อยู่อยู่เบี้ยแก้ก็ลอยขึ้นมา หนึ่งด้าน นี่นะคะ ครับ
คือสำหรับของแก้เคล็ดล้างซวยที่มาทำพิธีของหมอเอกก็จะประกอบไปด้วย
เบี้ยแก้นี่นะคะ เบี้ยแก้มีพุทธคุณก็คือเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันคุณไสย
เครือร้อยปลาพุทธคุณก็คือหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพันเมตตามหานิยม
สีพึ่งพุทธคุณก็คือค้าขายเจริญรุ่งเรืองและเมตตามหานิยมนะคะนี่ค่ะในมือ
นี่ นี่นะคะ หมอเอกบอกว่าสิ่งของพวกนี้ ประกอบกับการทำน้ำมนต์พ่อแม่น้องชมพู่
ก็จะต้องอาบน้ำมนต์สามวันถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วเนี่ยใครที่ปองร้ายคิดไม่ดี
ก็ขอให้ผลของคนเหล่านั้นที่คิดแบบนั้นคิดไม่ดีแบบนั้นสะท้อนกลับเข้าตัวไป
หลังจากทำพิธีเสร็จค่ะหมอเอกก็มอบเบี้ยแก้และไม้เครือร้อยปลาให้กับพ่อแม่ของน้องชมพู่
แล้วก็มอบให้ทีมข่าวด้วยนะคะบอกว่าเอาไว้ป้องกันตัวส่วนในขันเนี่ยนะคะ
คนที่มาร่วมทำพิธีเขาบอกว่าโอ้โห เห็น น้ำตาเทียน เป็นหยดเป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ
บางคนเขาก็มองเป็นรูปร่างต่างหรือว่ามองเป็นตัวเลขต่างเขาก็เลยสังเกตกันดูนี่นะคะ
ครับอ๋อเบี้ยแก้มาด้วยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็ทีมข่าวของเราบอกเลยว่าเนี่ยนะคะสิ่งที่นำไปแก้เคล็ดนะคะ
มีเบี้ยแก้มีเครือร้อยปลามีสีพึ่งแต่ว่าเบี้ยแก้ที่อยู่ในมือในมือของหมอเอกอะ เหมือนแบบครับ

ขึ้นมา อืมอ่าท่านผู้ชมครับ มันมีบรรยากาศที่ นี่นี่เห็นไหมอ๋อมันลอยขึ้นมา

ทีมข่าวของเราบอกว่าให้สังเกตดู คุณผู้ชมลองช่วยดูนะคะ ไหนไหนอาจจะ อืม อ่านี่

ตรงนี้มันลอยได้เหรออืมตรงนี้ใช่ไหม
ใครเคยสัมผัสสิ่งต่างทางด้านนี้

ผมยอมรับว่าไม่สันทัศน์เรื่องเบี้ยแก้

ทีมข่าวของเราก็เลยบอกว่าให้คุณผู้ชม แหละช่วยเราดูหน่อย Execution.

ใช่ไหมแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นเบี้ยแก้
ทุกผู้ชมครับความจริงมันมีบรรยากาศที่เกิดขึ้นในระแวกบ้านกกอก
ที่มันตรงกันข้ามกับบ้านของลุงพลกับหมอปลาที่เข้ามาวันนี้อยู่นะ
แต่เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็แล้วกันอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง
ดูเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าชวนคุยไว้แล้วนะครับ
เรื่องของการจะสร้างละครสร้างหนังอะไรก็แล้วแต่
เกี่ยวกับเรื่องบ้านกกอกเรื่องคดีน้องชมพู่เนี่ย
คนที่เปิดตัวมาเลย คุณอุ๊บวิริยะ คุณอุ๊บหรือว่าที่ในวงการเขาเรียกพี่อุ๊บเนี่ยนะ
นักปั้นดาราชื่อดังเนี่ยบอกเลยว่ายอมรับ
จะว่าโหนกระแสก็ได้ โหนก็โหนล่ะ
มีคนจะลงทุนให้สิบล้านบาท จะให้สร้าง
เมื่อวานเราก็สอบถามใช่ไหมค่ะชาวบ้านในพื้นที่หรือว่าใช่คุณแม่น้องชมพู่
ส่วนใหญ่จะบอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่อะค่ะให้นำเรื่องราวของน้องชมพู่มาทำเป็นละครเป็นหนังอะไรแบบเนี้ย
แต่พี่อุ๊บอกไม่สนใจ ค่ะ

คนที่จะมาเป็นหมอปลาก็มีแม้กระทั่งเจ้าหมาปลาส้มหมาของน้องชมพู่ก็อยู่ในบทของเขา
แล้วจะทำออกมาเป็นซีรีส์นี่ฮะ ส่วนดาราคนไหนจะรับบทเป็นใครในบ้านกกอก
ก็ต้องแล้วแต่ดาราคนนั้นด้วยว่าเขาจะตกปากรับคำในการเล่นหรือไม่
นี่ฮะ แต่ทีนี้ก็ต้องนู่นแหละห้าสิงหาคมว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขาจะยังโอเคอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ถ้าเขายืนยันว่าไม่โอเค แล้วพี่อุ๊บจะว่ายังไงก็ต้องไปว่ากันอีกทีนึง
แต่วันนี้ที่ทีมข่าวบันเทิงเราไปคุยกับคุณอุ๊บวิริยะเนี่ยนะครับ
ไหนคร่าวไหนไหนพี่อุ๊บบอกหน่อยสิ ดาราที่จะมารับบทในละครเรื่องบ้านกกอกเรื่องน้องชมพู่เนี่ยมีใครอะไรยังไงบ้าง
อู๋บอกว่าเอาบทแม่น้องชมพู่ก่อนเลยเล็งไปที่ดาราเจ้าบทบาทพี่ตุ๊กดวงตา
นี่ฮะ นักแสดงเจ้าบทบาทเลยฮะ พี่อุ๊บบอกว่าจะให้คุณตุ๊กดวงตาตุงคมณีมารับบทเป็นแม่น้องชมพู่
ถามว่าทำไมเพราะเห็นว่ามีแววตาดุดันดุดเหี่ยวเหมือนกันมีไฝเหมือนกัน
อย่างนี้เลยแต่เราถามพี่ตุ๊กดวงตาไปแล้วนะฮะพี่ตุ๊กบอกไม่เล่นฮะ
ค่ะไม่รับเล่นแน่นอนครับเพราะไม่อยากไปตอกย้ำความสูญเสียของครอบครัวน้องชมพู่
นี่ฮะพี่ตุ๊กให้เหตุผลดีมากนะครับส่วนบทคุณพ่อน้องชมพู่
คุณอุ๊บวิริยะบอกว่าอยากได้นักแต่งเพลงชื่อดังหนึ่งจักรวาลมาเล่น เพราะ ผอมเหมือนกัน
ดูเป็นคนพูดน้อยเหมือนกันคล้ายกับนายอนามัยวงศรีชาพ่อน้องชมพู่
ซึ่งสอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัวของคุณหนึ่งจักรวาลไปแล้วบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อมา
แล้วส่วนตัวก็ไม่เคยเล่นละครมาก่อนด้วย ไม่ขอรับ เพราะไม่เคยเล่นละคร
นี่ฮะพี่หนึ่งจักรวาลบอกนะครับ บทของคุณตาน้องชมพู่ พี่อุ๊บวิริยะ
มองไปที่นักแสดงอาวุโส คุณอาสุชาวพงวิไล นี่นะครับ
ส่วนบทคุณยายบอกว่า อยากได้แม่ตุ๊กเดือนเต็มสาลิตุลมาเล่นเท่านั้น
ใช้คำว่าเท่านั้นด้วยนะ เราก็โทรไปสอบถามทั้งคุณอาสุชาว
แล้วก็แม่ตุ๊กเดือนเต็มซึ่งทั้งสองท่านบอกว่า
ยังไม่มีใครติดต่อมาและไม่ขอรับเล่น โอ้โหนี่
ไม่รับเล่นหลายคนเลยนะไม่ใช่หลายคนนะทุกคนเลยนะตั้งแต่ ไล่มานะ
เอาบทป้าแตนป้าแตนคู่ชีวิตลุงพลนะครับ คุณอุ๊บวิริยะบอกว่า
ไปที่อดีตนางเอกดังคุณต้อมรัชนีกร ซึ่งก็สอบถามไปแล้วนะครับ
เราสอบถามไปคุณต้อมบอกโอ้โหตกใจมากกับข่าวที่ออกมา
ถ้าติดต่อมาก็คงไม่รับอะเพราะว่าตอนเนี้ย
คิวละครยาวถึงปีหน้า นี่ครับคุณต้อมรัชนีกรบอกไม่ขอรับนะครับ
คิวยาวถึงปีหน้าเอาปิดท้ายบทเด่นอีกหนึ่งบทนะครับ
อีกหนึ่งตัวละครที่คุณอุ๊บวิริยะบอกว่าถ้าจะสร้างต้องมีแน่
คือบทลุงพล ลุงเขยน้องชมพู่ ค่ะ ซึ่งคุณอุ๊บวิริยะบอกว่า
อยากให้ลุงพลรับบทนี้เอง ไม่ต้องติดต่อใครเลย อ๋อ
เอาลุงพลเนี่ยเล่นเองแต่ถ้าลุงพลไม่เล่นเจ้าตัวปฏิเสธ
เล็งไปที่พระเอกรุ่นใหญ่พี่หนุ่มสันติศุกร์
บอกว่าอยากให้พี่หนุ่มสันติศุกร์รับบทนี้เพราะโครงหน้าคมเข้ม
สไตล์พระเอกไทยแล้วหน้าคล้ายลุงพล
เราก็สอบถามไปที่พี่หนุ่มสันติศุกร์พี่หนุ่มบอกว่า
ไม่มีใครติดต่อมานะครับถ้าติดต่อมาจริงพี่หนุ่มก็ไม่ถึงขั้นปฏิเสธนะฮะ
ไม่ตอบรับและไม่ปฏิเสธบอกว่าต้องขอดูก่อน
อาจจะเป็นการบอกลักษณะให้แบบ ประนีประนอมไว้ก่อน ใช่ไหมนี่ฮะ ก็พูดกลางๆไว้ก่อนค่ะ
อื่นนะครับอย่างหมอปลาก็อยากได้หมอปลามาเล่นเอง
ถ้าไม่ได้พี่อุ๊บบอกว่า จะเล่นเอง พี่อุ๊บจะเล่นเองเหรอ
เอางั้นเลย บอกว่าไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรเยอะ
หนวดอย่างเดียวเหมือนเลย ทีมงานเราน่าจะใส่หนวดให้พี่อุ๊บหน่อย โถพี่อุ๊บ
เหมือนหมอปลาเลยพี่อุ๊บบอกไม่ต้องแต่งอะไรเยอะ นี่ฮะ
นี่คือบทหลักที่พี่อุ๊บวิริยะวางเอาไว้นะครับ
แต่ไม่มีใครตกปากรับคำเล่นสักคนนะฮะตอนนี้นะครับ
เดี๋ยวต้องรอดูด้วยนะครับเบื้องต้นว่าห้าสิงหาคมนี้ที่จะไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ที่บ้านกอกเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่จะว่ายังไง
ในใจเลยนะยืนหนึ่งเลยนะลุงพลก็ต้องเป็นลุงพล
ถ้าไม่ได้จริงนะก็อาจจะเป็นตัวเลือกคือคุณหนุ่มสันติสุขก็ต้องมาปรับ
เพราะหนุ่มสันติสุขหน้าใกล้เคียงอีกคนนึงก็ต้องมีในบทบาทคือ
ถ้าหมอปลาติดคิวหรือแบบเล่นตัวไม่เล่นนะดิฉันพี่อุ๊บก็จะเล่นเองเลย
ลองพื้นผิวให้สีดำก็เป็นหมอปลาได้แล้ว
เออไปทำไมอะใช่ไหมเออฉันกล้าไปอะทำไมอะ
บินเลยค่ะพร้อมบินเลยค่ะวันพุธนี้ค่ะ
คือคุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะนะคะ
คุณผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าคือจริงแล้วควรจะให้คดีจบก่อนไหม
เพราะว่าคดีดังหลายเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือต่างชาติ
ก็มีมีที่เขานำมาทำเป็นภาพยนตร์นำมาทำเป็นละคร
แต่เป็นในลักษณะที่ว่าเป็นคดีที่จบแล้วรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นรู้ว่าคนร้ายคือใคร
แล้วก็คนร้ายก็ถูกดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายจนจบไปแล้ว
อันนี้ถ้าจะมาทำเป็นละครเป็นภาพยนตร์คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าก็ได้ไม่ได้ติดขัด
แต่บางคนก็บอกอย่าเลยเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของความสูญเสียของคนในครอบครัว
คือเด็กผู้หญิงอายุสามขวบคนนึงเสียชีวิตนะคะ
ก็ต้องถามคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ชาวบ้านที่บ้านกกอกที่มุกดาหารนะคะว่าเขาเห็นด้วยกันไหม
ถ้าจะมีการทำซีรีส์กกอกขึ้นมาจริง
ทีมข่าวไปถามชาวบ้านสามสิบสี่คน
เป็นผู้ชายสิบหกคน

อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงหกสิบ ปีนะคะ
คนไม่เห็นด้วยที่จะสร้างซีรีส์เรื่องนี้
สาเหตุที่ไม่เห็นด้วยก็คือคดียังไม่จบ
อยากให้รอจนคดีจบและทุกอย่างคลี่คลายก่อนนะคะ
ส่วนที่เห็นด้วยสิบห้าคน

อาจจะเป็นหนทางที่ทำให้คนมองว่าบ้านกกอกน่าอยู่มากยิ่งขึ้น
เหมือนกับสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับบ้านกกอกมากขึ้น
เพราะว่าเกือบสามเดือนที่ผ่านมาในหมู่บ้านมีแต่เรื่องเครียดค่ะ

แม่ของน้องชมพู่เองก็ไม่เห็นด้วยค่ะ
แล้วก็คิดว่าไม่เหมาะสมที่จะสร้างเป็นละครเพราะจะยิ่งเป็นการตอกย้ำความสูญเสีย
กระทบกระเทือนจิตใจของครอบครัวที่สูญเสียลูกสาวไปนะคะ
และไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเห็นเรื่องราวชีวิตของลูกตัวเองที่ตายไปแล้วมาสร้างเป็นละครให้คนดู
ประกอบกับชาวบ้านก็คงไม่เห็นด้วยเพราะอาจจะทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงของหมู่บ้าน
ต่อให้ผู้สร้างจะให้เงินครอบครัวเป็นล้านล้านก็ยังไงไม่เห็นด้วยอยู่ดี
นี่นะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะวันที่ห้า พี่อุ๊บเขายืนยันว่าจะไป

ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับถ้าท่านดูภาพนี้เนี่ยจะเห็นว่านี่คือภาพบรรยากาศที่ถนนที่บ้านกกตูม
ที่หมู่บ้านตำบลกกตูมหมู่บ้านกกอกนะฮะแถวแถวหน้าบ้านลุงพลเต็มไปด้วยผู้คนนะครับ
เราก็ไปดูที่บ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ มันจะเห็นอีกบรรยากาศหนึ่ง อืม
คือไม่ใช่อะไรนะครับมีคนมาเยี่ยมมาให้กำลังใจนะครับเหมือนเมื่อสักครู่ที่ท่านก็เห็นนั่นแหละ
แต่ว่านี่คือช่วงเช้าคุณพ่อคุณแม่ก็ไปสวนไปไร่กันแต่นี่ฮะ
ที่นฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราไปเห็นเนี่ยป้ายนี้ครับติดอยู่หน้าบ้านเลย
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา เดี๋ยวดูป้ายกันอีกทีนึงตอนที่เห็นป้ายชัดๆนะครับ
เป็นป้ายที่เอามาติดไว้ที่เสาหน้าบ้าน แล้วเขียนด้วยลายมือ นี่ครับ
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลานะครับติดอยู่หน้าบ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ ใกล้ใกล้กันคือบ้านของน้าตายนะครับ
บ้านของน้าตายน้องสาวคุณแม่น้องชมพู่เนี่ย คุณนฤทธิ์เดินไปดูก็มีป้ายเหมือนกันฮะ
ติดอยู่ที่ต้นมะม่วงเลย ต้นมะม่วงหน้าบ้านตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คำเดียวกันเลยฮะบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา แต่มีรูปปลาแล้วกากบาทเพิ่มเข้ามาด้วย ค่ะ
บ้านน้าตายน้าเสริมนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยทั้งสองหลังบ้านนี้ ไม่มีใครอยู่บ้านนะครับ
ออกไป สวนไปไร่กันนะครับไปทำงานกัน
ถ้าถัดจากบ้านของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่แล้วก็บ้านน้าตายน้าเสริม
เดินออกไปหน้าซอยสักสองร้อยเมตรเป็นหน้าถนน
หน้าถนนเนี่ยที่นฤทธิกำลังเดินออกไปเนี่ยนะครับ
ไปถึงหน้าถนนใหญ่ของบ้านกกอกแล้วเลี้ยวซ้ายไปอีกสักประมาณ

แต่ตรงหน้าปากซอยเลยเนี่ยมีบ้านของคุณตาชาญกับคุณยายสมควร
คุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่อยู่นะครับ
บ้านหลังนี้ณแตกับน้าฝน เขาก็อยู่บ้านหลังนี้ด้วยมีป้ายเหมือนกัน เห็นไหม ค่ะ
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา เขียนด้วยลายมือเหมือนกันนะครับ
แต่เราไม่เจอใครนะครับก็โทรไปถามคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เมื่อเช้า

คุณพ่อคุณแม่บอกว่า ทางครอบครัวออกมาทำธุระข้างนอกกันวันนี้
เหตุผลที่ทั้งสามบ้านในครอบครัวของน้องชมพู่ติดป้ายบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาเอาไว้หน้าบ้าน
เนื่องจากทั้งครอบครัว รู้ว่าหมอปลาวันนี้จะมาที่บ้านกกอกจะมาบ้านลุงพลบ้านป้าแตน ก็ไม่เป็นไร
ถ้าจะมาตรงนั้นก็ไม่ว่ากันแต่อยากให้หมอปลารู้ว่าสามบ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลา
หมอปลาจะไปไหนก็ได้เป็นสิทธิ์ในพื้นที่เนี่ยแต่ขอว่าอย่ามาเหยียบที่บ้านสามหลังนี้
เพราะไม่มีอะไรต้องคุยกัน
หากหมอปลายังดืนดันยังดึงดันจะมาเหยียบที่บ้านสามหลังนี้แล้วเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถือว่าบุกรุกทันที
เพราะฉะนั้นถือว่าติดป้ายเตือนติดป้ายบอกไว้หน้าบ้านแล้ว ว่าไม่ต้องมา
บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ บ้านน้าตายน้าเสริม ค่ะ
นี่นะคะป้ายที่ติดไว้ขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามข่าวไปกับเราแล้วก็ส่งข้อความมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
คุณผู้ชมบอกว่าให้ลองสังเกตดูดี ลายมือที่ป้ายอะค่ะ ทั้งสามป้ายเลย ลายมือคล้ายกันมาก ทำไมฮะ อืม
อ๋อเหรอ ใช่ลายมือคล้ายกันเลยอันนี้คุณผู้ชมช่วยตั้งข้อสังเกตมานะคุณผู้ชมก็ลองดูนะคะ
ที่บ้านคุณตาคุณยายด้วยใช่ไหม ก็ไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่เขายอมรับเขาก็ยอมรับกับเรานั่นแหละ ใช่ใช่ใช่
เขาก็บอกว่าสามบ้านนี้ก็ตั้งใจเขียนติดเอาไว้ว่าไม่อยากให้หมอปลาเข้ามาที่บ้านเพราะไม่มีอะไรต้องคุยกัน
แต่ว่าหมอปลาเขาก็อยู่ที่บ้านลุงพลเขาก็ดูมีความสุขค่ะ เขาก็ไม่ได้มาบ้านที่เขาติดป้ายว่าไม่ต้อนรับอะค่ะ เขาก็อยู่ในพื้นที่ที่เขาต้อนรับอะนะนี่นะคะ อืมครับ
หมอปลาก็ช่วงบ่ายแดดร่มลมตกก็เข้าไปในหมู่บ้านก็เดินไปนำกล้วยบวชชีที่ทำเอาไว้ให้ชาวบ้านในบ้านกกอกได้กินกันก็ไม่แวะเข้าไปในบ้านที่เขาติดป้ายบอกก็ไปบ้านที่เขาต้อนรับอะนะบ้านแรกที่แวะเข้าไปนอกเหนือจากบ้านลุงพลก็คือบ้านยายอุ่นเพราะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ของคนในหมู่บ้านนะคะ
ครับ ก็ไหนมาแล้วก็มาหาผู้เท่าผู้แก่หน่อยเพราะวันนี้ผมมีเวลาเยอะไม่เหมือนคราวที่แล้วเขา

อยู่ไหนยายอุ่นอยู่ไหน ยายอุ่นสวัสดีครับ
เป็นไงยายโอนขาแข้งยังดีอยู่ไหมอะ
ขาแข้งยังปวดไหมอายุมากอะ

ค่ะ นั่งลุงพลนั่งลุงพลนั่งลุงพลพอดีผมทำกล้วยบวชชีแต่
บวชชีของผมเนี่ยผมใส่ถั่วเขียวด้วยมันหมายความว่าความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ เรื่องกล้วยกล้วยก็จะหมายความว่าจะให้เรื่องราวของหมู่บ้านเนี้ย
มันหมดไปให้ความอุดมสมบูรณ์มาแทนที่ ตอนนี้ผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ถ้าเราคิดในมุมมองดีอะคณะใจอุ่นและผมบอกว่า
ค่ะยายก็ไม่ไม่ได้พูดว่า นะ ลุงพลไม่ไม่ได้เจตนา เดี๋ยวต้องทานกล้วยบวชชี
นี่นะ ไม่มีอะไรเนี่ย มีถั่วเขียวด้วย นะ แล้วผมไม่มี ขอบคุณมาก ป้า
เจตนาเลยนะอย่าบอกตรงๆ ผมไม่มีเจตนาเลย นะ ค่ะ
เพราะว่าผมก็บอกว่าคือทุกคนในหมู่บ้านกรอกอะ
ทุกคนก็คืออยากรู้ทั้งนั้นแหละว่าใครทำร้ายน้องเจตนา
มันทำให้เดือดร้อนกันทั้งหมู่บ้าน กล้วยบวชชีทุกอย่าง ค่ะ
ที่ผ่านมานาเดือดร้อนจนว่ายายก็จนเกิดนอนบ่หลับทั้งคืนเกิดกินข้าวบ่แซ่บ
ยายก็สหาก็สบายใจอันที่เดือนที่สามเข้ามานี่ละยายกับใครเนี่ย
ยายก็หดบ่ได้แห้งไปวัดจะไปวัดก็จักเป็นพี่สัง

ไม่เป็นพระยายเก้า
ลองลองทุกคนกินหมดแล้วนักข่าวกินหมดแล้ว

ยังไม่ลงคออร่อยมากเนี่ยโกหกผมหรือเปล่าเนี่ย

แต่ชิ้นมันมันเหนียวนิดหนึ่งเพราะผมใช้กล้วยหำหาม ค่ะ

กล้วยนี่มันจะแข็งหน่อยแต่มันก็อร่อยครับ อร่อย

แต่ยายก็ยังดูดีฟันยังดีเลย

ไม่มีใครมานั่งทำส่วนมากคนแก่เหลาทางทางมาทางไม้ไม้ มะพร้าว

วันนี้ยายทำแบบนี้ทุกฉิน ยายจะเอาให้พระบูชา
นี่นะคะก็คือบรรยากาศที่หมอปลาเข้าพบปากกับผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านกกอกนะคะ
ก็ไปชี้แจงด้วยว่าที่หมอปลาบอกให้ลุงพลปักทูบกลับหัว

ชาวบ้านก็ตอบรับนะคะแล้วก็ต้อนรับหมอปลากัน
อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะก็เหมือนกับเป็นการทำความเข้าใจกันนะคะ
ระหว่างหมอปลากับชาวบ้านในพื้นที่โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้านกกอกนะคะ
พอหมอปลาออกจากบ้านยายอุ่นนะคะมีนักปฏิบัติธรรมคนนึงค่ะคุณผู้ชม
เดินมาต่อว่าหมอปลานะคะเรื่องปักทูบกลับหัวนะคะ
แล้วก็มีการปะทะคารมกันด้วยอะค่ะ
นี่นะคะที่เราให้ดูไปอยู่ช่วงหนึ่งช่วงต้นนะคะ
ที่ดูตอนแรกไปแล้ว ใช่ค่ะแต่ว่าเป็นจังหวะต่อเนื่องกันนะคะ มาเจอ
เราร้อยเรียงเรื่องให้นะคะ
ก็เหมือนกับปะทะคารมกันหน่อยนึงอะค่ะเดี๋ยวลองฟังดู
นี่นะคะคือเราให้ดูไปตั้งแต่ต้นนะคะ
เพราะว่ามีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นในพื้นที่
แต่ว่าจริงแล้วลำดับเหตุการณ์ก็จะเป็นอย่างนี้
ก็คือไปบ้านลุงพลก่อนทำกับข้าวเอากับข้าวไปให้คนในหมู่บ้าน
เริ่มต้นจากบ้านยายอุ่นจากบ้านยายอุ่นก็เจอนักปฏิบัติธรรมคนนี้
เรียงลำดับเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ชาวบ้านบอกว่าผู้หญิงคนนี้นะคะไม่ใช่คนในหมู่บ้านกกอกนะคะ
คนนี้ค่ะไม่ใช่นะคะแต่ว่าก็เนี่ยมาตำหนิหมอปลา
คือหมอปลาก็เดินไปเรื่อยไปพบปะคนในหมู่บ้านก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ
หน้าบ้านตาชาญยายสมควรก็เห็นป้ายนะคะ
เห็นป้ายที่ว่าไม่ต้อนรับหมอปลาค่ะหมอปลาทำยังไงเดี๋ยวลองดูค่ะ
แล้วเจตนาเราทุกคนที่มาเห็นก็หมอปลาก็เฮฮานะเคารพป้ายครับ แล้วก็ไม่เข้าครับ โกรธไหมหมอปลาแบบเนี้ย ไม่โกรธคือคนเอาง่ายพี่คนทั้งหมู่บ้านจะให้มารักผมทุกคนเป็นไปไม่ได้
และจะให้มาเชื่อผมทุกคนก็เป็นไปไม่ได้
แต่ทั้งนี้เราก็เคารพในสิ่งที่เขาไม่ชอบเราใช่ไหมเราก็ต้องเคารพเขา
คุณผู้ชมคะบรรยากาศที่บ้านกกอกที่มุกดาหารวันนี้เนี่ย
หมอปลามือปราบสัมภเวษีลงพื้นที่ไปไปถึงตั้งแต่เช้านะคะ
ก็คือตั้งใจไปที่บ้านลุงพลก็เลยมีกิจกรรมเกิดขึ้นหลายอย่างภายในหมู่บ้านนะคะ
ไปถึงบ้านลุงพลตอนเช้าก็ทำกับโค้งกับข้าวเริ่มจากทำกล้วยบวชชี
แล้วก็กินกันที่บ้านลุงพลแล้วก็เอากล้วยบวชชีเนี้ยเดินไปให้คนในบ้านกกอก
เริ่มจากบ้านของผู้เท่าผู้แก่ก็คือบ้านยายอุ่น
เอากล้วยบวชชีให้กินแล้วก็ไปทำความเข้าใจว่าที่แนะนำให้ลุงพลปักทูบกลับหัวเนี่ยไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะ
จากบ้านยายอุ่นก็เดินผ่านบ้านนี่บ้านยายอุ่นนะคะให้ชิมกล้วยบวชชี
อุ่นก็บอกอร่อยดีหลังจากนั้นผ่านไปบ้านคุณตาคุณยายของน้องชมพู่
ครับแต่หน้าบ้านตายายของน้องชมพู่มีป้ายติดหน้าบ้านใช่ที่มีป้ายติดสามหลังใช่ไหมคะ
ช่วงแรกเราเล่าไปว่าเหมือนกับไม่ต้อนรับหมอปลา
ไม่ต้อนรับหมอปลา เขียนไว้เลยหน้าบ้าน ใช่
ใช่เขียนติดไว้หน้าบ้านหมอปลาเจอป้ายนี้หมอปลาก็บอกก็ไม่เป็นไร
ก็จะให้คนทั้งหมู่บ้านมารักเรามันก็ไม่ได้
หมอปลายืนเคารพป้ายไม่ต้อนรับที่หน้าบ้านนะคะ
ก็เดินต่อค่ะไปบ้านยายกลมผู้เท่าผู้แก่อีกคนนึง
ซึ่งผู้เท่าผู้แก่ก็น่ารักมากนะคะให้การต้อนรับ
แล้วก็คุยกับหมอปลาเป็นอย่างดีก็เหมือนเดิมหมอปลาก็ป้อนกล้วยบวชชีให้กับคุณยายนะคะ
ครับ หมอปลาก็เดินไปต่อค่ะ แต่ว่าเดินเลยซอยบ้านแม่น้องชมพู่ไปนะคะ
เลยซอยไปนะ เลยไปค่ะไปเข้าอีกซอยค่ะ ซึ่งมันก็จะทะลุกันได้
เดินไปเรื่อย แล้วก็จะวกกลับมาผ่านหน้าบ้านน้าตายน้าเสริมก็ผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่ด้วย
หมอปลาไม่เข้าไปเพราะก่อนหน้านี้หมอปลาก็รู้แล้วว่ามีการติดป้ายหน้าบ้าน
ว่าไม่ต้อนรับหมอปลาหมอปลาก็เคารพเจ้าของบ้าน
แต่ความจริงตอนที่หมอปลาเดินผ่านหน้าบ้านน้าตายน้าเสริมกับบ้านพ่อแม่น้องชมพู่อะค่ะ
ป้ายไม่อยู่แล้วนะคะ นักข่าวของเราบอกว่าป้ายไม่ได้ติดแล้ว
แสดงว่าตอนเช้าติดแต่ว่านี่เขามาผ่านตอนบ่ายใช่ไหม
ใช่ แต่บ้านคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ป้ายังติดอยู่
บ้านตาชาญนี่ยังติดอยู่ ครับใช่บ้านตาชาญติดอยู่ค่ะ
ก็ลุงพลก็เดินไปด้วยนะคะครับก็ผ่านหน้าบ้านน้องชมพู่
ลุงพลก็หันไปมองนะคะ นั่นแหละฮะที่มีหลังคาสีเขียวนั่นแหละบ้านน้องชม
นี่ค่ะลุงพลหันไปมองแบบนี้ค่ะคือก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
ลุงพลไม่ได้มาที่บ้านน้องชมพู่นานนะคะก็ตั้งแต่มีคดีเนี่ยครับนี่ค่ะ
ก็พอเดินผ่านบ้านพ่อแม่น้องชมพู่ก็ไม่อยู่พ่อแม่ไม่อยู่
นี่หลังนี้ฮะ ครับ ไฟไร่ นี่นะคะ หมอปลาก็ไปต่อนะคะ
ติทีมข่าวของเราก็ถามหมอปลาทั้งเรื่องกล้วยบวชชีเรื่องอาหารต่าง
ว่ามันมีความหมายยังไงเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวลองดูค่ะ
เพราะว่าติก็เดินไปเรื่อยเดินไปกับหมอปลาทุกจุดแล้วก็ชวนคุยไปเรื่อยอะค่ะ
ผัดพริกแกงหัวหมูนะมันเป็นแบบนี้พริกแกงหัวหมูเนี่ย
ตัวผมเองนะ ก็ภาวนาจิตว่าขอให้คนที่มันทำร้ายน้องชมพู่นะ
ที่มันมีส่วนร่วมกับน้องชมพู่กับทำร้ายน้องชมพู่เนี่ย

ตำเข้าไปในพริกแกงเพราะพริกแกงมันมีอะไรมี

มีขามีตะไคร้มันมีเครื่องเทศตำบดมันไป
พร้อมกับภาวนาจิตว่าขอให้คนที่มาทำร้ายน้องเนี่ย

รับเวรรับกรรมไวอันนี้คือบอกได้ไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ
แค่ใครที่มีส่วนร่วมคือบอกรวมทั้งหมดนะ
ก็จะได้ให้หมู่บ้านนี้อยู่แบบสงบสุขกันกันกันที

แล้วหลังจากที่การได้คุยกับผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านนี่เป็นยังไงบ้างครับ
เขาก็เข้าใจผมนะเราก็เข้าใจผู้เท่าผู้แก่ในสิ่งที่ผมมาให้ลุงพลทำนะ
แล้วก็บอกแล้วก็อธิบายด้วยเหตุและผลว่ามันเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
เพราะเจตนาของเราเนี่ยไม่ได้มาลบหลู่ดูแค้น
ไอ้ความช่วงความเชื่ออะไรแต่เราไม่มีหรอกนะ
แต่เราก็ทำตามที่ตัวผมเองอะ ได้ศึกษามาครับนะ
และมันก็ไม่ได้ส่งผลเสียกับใคร
เพราะเราจุดมุ่งหมายเราคือเราต้องการให้ไอ้ฆาตกร
หรือไอ้คนที่มีส่วนร่วมฆาตกรในการทำน้องชู้เนี่ย หมดสิ้นไปไง

แล้วอย่างบางคนที่แสดงความไม่พอใจเมื่อสักครู่ครับ
คือผมบอกแล้วว่า ต่อให้ผมอยู่หมู่บ้านผมเองก็แล้วแต่
มันก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบเรานะ
จะให้คนทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์มาชอบเราร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่มีทางหรอก
มันแล้วแต่มุมมองของเขาเพราะเราก็ไม่ทางสร้างความเดือดร้อนให้กับใคร
เพราะวันนี้ที่เรามาเรามาเยี่ยมเยี่ยมลุงพลก็ผมบอกว่าผมปกป้องลุงพลนะ
เพราะลุงพลเขาดีอะเราจะไม่เราจะให้คนดีมันโดนรังแก่มันเป็นไปไม่ได้อะในมุมของผมอะ
และอย่างหลายบ้านที่มีการติดป้ายว่าไม่ต้อนรับหมอปลาเนี่ยครับ
คือมันแล้วแต่ตัวเขานะเราไม่ก้าวล่วงนะแล้วก็เคารพป้ายเหมือนกันนะ
ที่แรกได้ข่าวว่าติดกันหลายบ้านนะแต่พอมาถึงเหลือหลังเดียว
นอกจากนี้นะคะก็มีประเด็นเรื่องของหมอเอกพลังจิตนะคะ
หมอเอกไปให้กำลังใจพ่อแม่ของน้องชมพู่แล้วก็มีการตั้งข้อสังเกต
ตั้งคำถามไปที่หมอปลาครับทีมข่าวก็เลยถามหมอปลานะ
หมอปลาบอกว่างั้นฝากบอกด้วยถ้าจะเจอกันมาเจอเลยมาเจอที่บ้านลุงพลนะ
บ้านลุงพลนะใช่เพราะว่าไปบ้านอื่นเดี๋ยวเขาจะฟ้องร้องบุกรุกบ้านเขา
ลุงพลเนี่ยต้อนรับหมอปลาไงถ้าหมอเอกอยากจะคุยอะไรมีอะไรอยากจะถามหมอปลา
หมอปลาบอกมาเลยมาเจอกันบ้านลุงพลค่ะ
เมื่อกี้เดินผ่านหลังสุดท้ายก็มีหมอธรรมนุ่งขาวห่มขาวบอกว่าอยากจะเจอหมอปลา
เจอผมได้แต่ไม่ได้เจอในบ้านใครถ้าเจอในบ้านคนเหล่านั้นก็แจ้งเขาหาว่าผมบุกลุกอะ
ผมว่า หมอทำคนนี้หัวหมอพูดแค่นี้หัวหมอถ้าแน่จริงต้องเจอบนถนนดิ
ถ้าเจอบ้านคนแล้วก็แจ้งผมบุกลุกลุงพลช่วยผมไหมช่วยผมไม่ได้เพราะไม่ใช่บ้านลุงพลนี่ ครับ
แล้วเชิญไปบ้านลุงพลเขากล้าไปหรือเปล่าล่ะแต่ลุงพลบอกว่าลุงพลไม่แจ้งบุกลุกด้วย
แต่บ้านหลังเมื่อกี้ ไม่แน่ ไม่แน่ ไม่แน่ผมเจอข้อหาบุกลุกอะ
สุดท้ายนะคะหมอปลาฝากประเด็นสำคัญว่าตอนนี้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องสงสัย
อยากจะบอกเหมือนกันว่าผู้ต้องสงสัยอะไรแทนที่จะสงวนท่าทีไม่พูดแต่นี่แสดงความบริสุทธิ์ใจ
นักข่าวถามอะไรลุงพลลุงพลตอบหมดพาไปไหนลุงพลไปด้วยหมดแต่บางคนบอกแต่ว่าพูดไม่ได้พูดไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าหมอปลาหมายถึงใครนะคะ ครับ
ลุงพลคือผู้ต้องสงสัยใช่ไหม แต่ผู้ต้องสงสัยเป็นคนเดียวในประเทศไทยเลยใครอยากรู้เรื่องอะไร ให้บอกหมด ครับ
นี่คือผู้ต้องสงสัยแหละครับผมถามแค่เนี้ย ถ้าผู้ต้องสงสัยใครจะทำ
ไม่สงสัยตัวเองบ้างเหรอใครจะถามอะไรพูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดกับนักข่าวไม่ได้
ผมถามว่าการพูดกับนักข่าวกับเจ้าหน้าที่เนี่ยถ้าเราพูดเหมือนกันทุกคนมันจะเสียหายอะไร
พูดกับนักข่าวว่ากินข้าวแล้วพูดกับหน้าที่ยังไม่กินข้าว
แต่ถ้ามันกินข้าวมาแล้วก็ต้องพูดว่ากินข้าวแล้วมันจะเสียหายตรงไหนผมถามแค่เนี้ย ฮะผมถามแค่เนี้ย
คือถ้าเรามาหน้าเดียวเราปากเดียวเนี่ยไม่ใช่ว่าปากเดียวแต่มันแยกทางพูดกันเนี่ยมันไม่ใช่
ผมกล้าพูดยืนยันว่าเป็นผู้ตรงตรงสายที่บ้าคุณพลเลยผมต้องมาปกป้องคุณ
เพราะใครสงสัยอะไรลุงพลกูบอกทุกอย่างอธิบายทุกอย่าง
นี่เหรอคือผู้ต้องสงสัย ผู้ต้องสงสัยปกติ ใครจะถามอะไร กูต้องรูดซิปปิดปาก
แต่นี่เป็นความคิดมุมมองของหมอปลานะ ว่าใครจะเป็นผู้ต้องสงสัยไม่ผู้ต้องสงสัยอะไรยังไง
ซึ่งยังไงก็ต้องอยู่ที่การทำงานของเจ้าหน้าที่ ถูกต้องค่ะ
ว่าเจ้าหน้าที่จะสรุปออกมาแบบไหนความคืบหน้าจะเป็นยังไง
นี่เป็นสิ่งที่หมอปลาเขาคิดแล้วเขาก็ได้พูดออกมาเท่านั้นเอง
ก็แล้วแต่แต่ละท่านแหละครับแต่ละคนก็มุมมองแตกต่างกันอยู่แล้ว
คนคุยกันเข้ามาเยอะท่านผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะว่าเอ๊ะ
ลายมือที่เขียนไม่ต้อนรับหมอปลาเนี่ยลายมือเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณผู้ชมตั้งข้อสังเกตเข้ามานะคะแล้วก็ส่งข้อความมาทาง
บ้านนี้ไม่ต้อนรับหมอปลาครับนี่ค่ะ บ่อใบไม้นี่ก็จะอืม
ตัวคล้ายคล้ายกันนะคำว่าบ้านนะ ค่ะไล่ไปฝั่งซ้ายคือบ้านของพ่อแม่น้องชมพู่นะคะ
ครับนี่นะคะบ้านที่มีรูปปลากากบาทตรงกลางนี้บ้านน้าเสริมน้าตาย
ใช่ค่ะ ขวามือสุดบ้านคุณตาชาญที่อยู่ที่ปากซอย ตากับคุณยาย
ก็ เขาบอกให้ลองดูอย่างหลายหลายตัวมันจะเหมือนกัน
ค่อนข้างจะเหมือนกันชัดบ่อใบไม้อย่างนี้ หอหีบ
ก็ดูเผินคือคล้ายกันมากไม่รู้คนคนเดียวกันเขียนหรือเปล่า
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะให้ใครเขียนไม่เขียนมันก็ส่วนหนึ่งอะนะ
แต่ว่าถ้าเจ้าของบ้านเขาบอกเขาอนุญาตให้ติดอันนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของบ้านอีก
ใช่ไหมส่วนลายมือจะเหมือนจากคนคนเดียวหรือกี่คนเขียนอันนี้ก็
ก็เป็นเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องสิทธิ์ในการให้ติดของเจ้าของบ้านก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อันนี้ก็ว่ากันไป นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้หมอปลากับลุงพลเนี่ย ใช่ค่ะ
ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่หมอปลากลับมาบ้านกอกอีกครั้งหนึ่ง
หมอปลาบอกว่าต้องการไปตรงจุดที่เจอศพน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
อยากจะไปทำพิธีจุดทูบเทียนขอขมาน้องชมพู่เพราะน้องชมพู่มาเข้าฝันหมอปลา
หมอปลามือปราบสัมภเวษีบอกว่าน้องชมพู่มาเข้าฝันจริงมาหาหมอปลาด้วยใบหน้าที่เบิกบาน
เป็นเทวดาตัวน้อยอยู่บนสวรรค์ ถ้าเป็นไปได้ขณะนี้หมอปลาบอกว่าตัวเองเนี่ยยังไม่มีลูก
ถ้าเป็นไปได้ อยากให้น้องชมพู่เกิดมาเป็นลูกของหมอปลา
อยู่บนสวรรค์เป็นนางฟ้าตัวน้อยแต่ถ้าวันใดวันหนึ่งหนูอยากจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อ นะ
หมอเชื่อเหลือเกินว่าวิญญาณหนูทุกคนก็พร้อมให้หนูมาเกิดโดยเฉพาะครอบครัวหมอก็ยินดีนะ
ถ้าหนูอยู่บนสวรรค์น้อยแล้วอยากมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนะ
อันนี้ไม่ได้มีเจตนามาลบหลู่

แต่อันนี้คือมาทำตามความฝันที่น้องไปเข้าฝันหมอนะครับ
มันบ่งบอกบ่งบอกไม่ได้ว่าใส่ชุดอะไร
แต่เหมือนน้องอยู่ที่ดีอะครับในลักษณะนั้น
เหมือนน้องน่ารักเหมือนน้องไม่ใช่คนที่ตายครับ
มันเหมือนน้องคนที่ยังไม่ตายครับประมาณนั้นฮะ
นี่แหละครับก็ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟนะฮะหมอปลา
ใช่ค่ะคือหมอปลาก็ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟนะคะ
แล้วหมอปลาก็บอกว่าคืออยากจะได้ยินเสียงลุงพลร้องเพลงแบบสด

ใช่ค่ะเพราะว่าหมอปลาบอกว่าก็เห็นข่าวก็ดูไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ก็เห็นว่าหมอปลาโอ้โหบอกอยากจะฟังสดดูผ่านทีวีมันก็เรื่องหนึ่งนะ
ฟังสดก็แบบใกล้ชิดอะนี่ไงทีมข่าวของเรา
คุณจิรายุทธ์ก็เล่นกีต้าให้เหมือนเดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิม
จะฝัน บางทีก็อยากจะรู้ ใครมี
ความหมายในใจ ของเธอ ใจหนอช่างโหดร้าย มองฉันอย่างเมินเฉย
ใครหนอใครเล่าไว้จะอดทน ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง
ที่รักเธออย่างเปิดเผยไม่เคยได้รักกลับคืน
ก็เธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง จะรักไม่รักช่างเธอ ให้ฉันงมงายต่อไป
แค่ได้รักได้คิดได้ชอบ สุขแบบทุกทุกอย่างนี้ก็พอ
นี่ตัวเราคงคล้ายดังหมาเห่าเรือบิน จนสิ้นใจยังไม่ได้ยนต์
ไม่กวนใจให้มองไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอ
ใจ หนอ หนอ ฉันเป็นสุขเหลือเกิน
ตอนนี้หมอปลาคงไม่มีอะไรมอบให้ลุงเพลงให้ลุงพลหรอกฮะ
นอกจากความเป็นห่วงใยที่มีให้กับครอบครัวลุงพล
ให้ได้แค่นั้นผมไม่รู้นะใครจะคิดยังไงกับครอบครัวลุงพล
แต่ครอบครัวหมอปลาไม่ยืนตรงกลางยืนข้างลุงพล
และจะยืนข้างลุงพลแบบเนี้ยตลอดไปจนฝ่าบทพิสูจน์ของคดีชมพู่เนี้ย
จะจบไป ถึงแม้จะจบไปแล้วเราก็สัญญาว่า
เราจะเคียงข้างกับครอบครัวลุงพลแบบนี้ตลอดไป สู้ๆลุงพล ค่ะ สู้ๆนะคะ ความดีจะ ครับขอบคุณครับ
เพลงแค่นั้นของพงศิษยคัมภีร์นะฮะค่ะผู้หญิงที่นั่งฟังอยู่ด้วยนี่คือ
ภรรยาหมอปลานะฮะ ไม่ใช่ป้าแตนนะ อันนี้ภรรยาหมอปลา
อ่าก็เนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่บ้านกกอกวันนี้ที่บ้านของลุงพล
แล้วก็พื้นที่ต่างนะครับพรุ่งนี้ตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ
คดีน้องชมพู่พรุ่งนี้ก็แปดสิบห้าวันแล้วใช่ค่ะนะครับท่านผู้ชมครับ
แม่ก็แปลกใจทำไมต้องซุกไว้ เชื่อว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์